และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ท่านนี้เคยโทรมาเล่าเรื่องใน
ยินดีต้อนรับพี่แพทย์ครับสวัสดีครับพี่แพทย์

เป็นเกียรติมากครับพี่ที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์

เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้

เรื่องของผีนางรำของไทยเป็นอย่างมาก

วันนี้พี่แพทย์มาพร้อมกับเรื่องของแค้นนางรำ

คืออย่างนี้ถามว่าเป็นประสบการณ์ของผมแหละ

มันเกี่ยวข้องกับบุคคลบุคคลหนึ่ง

คืออย่างนี้มันมีช่วงหนึ่งในชีวิตผมเนี่ย

ผมเริ่มทำงานครั้งแรกที่ ออฟฟิศที่เป็นวันศุกร์กับวันเสาร์ แล้วก็มาที่วันจันทร์ มันก็เหมือนเราไปทำงานปกติเหมือนผมมาเจอคุณแจ็คเราก็แบบว่าเฮฮาได้นะแต่ ว่าแต่ผมพอไปที่นี่อะครับ ปกติทั่วไป อืม
เป็นทาวน์โฮมออฟฟิศ แต่เป็นสองห้องแล้วเขาตีทะลุถึงกัน ตรงหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่าเหมือนลานสนามหญ้าโค้งๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีศาลพระภูมิตั้งอยู่ หนึ่งอัน วันที่ผมเข้าไปวันแรกเนี่ย ตอนสัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้รู้

สัมภาษณ์แล้วเขาจะมีอะไรอย่างนี้ครับผมพูดว่าเขาจะมีหุ้นส่วนกันอยู่สี่คน
คนนี้เป็นพี่น้องกันสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกัน

การตัดสินใจจะอยู่ในของพี่ใหญ่คนนี้
วันแรกที่ผมไปทำงานผมไม่เจอคนนี้นะ

ทุกที่ที่ผมทำมันเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด

ศาสนาคนละศาสนากับเรา

เขาให้ผมทำงานในลักษณะเป็นห้องประชุมยาว

คุณออกแบบเสร็จเมื่อไหร่กลับบ้านได้เลย

เรื่องของคุณวันนี้เขาต้องการต้องการห้า

ผมทำงานรู้สึกว่าที่นั่นมันมาคุอะ

คนในที่ทำงานมันเหมือนกับว่า

ไม่ค่อยเล่นอมพงำอะไรสักอย่าง
ครับแต่มันไม่ใช่หน้าที่ผม

มันวนลูปกลับมาใหม่ วันนั้นที่ผมไปผม
ไม่เจอคุณเดมอนจะเจอแค่สามคนนี้ที่เข้ามาคุยเรื่องงานเพราะว่าเราเสร็จงานปั๊บเนี่ยสามคนนี้เขาจะไปดูว่าโอเคไหม

ก็เหมือนเดิมผมรู้สึกมันมาคนเดียว

ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพวกบัญชี

แล้วจะมีกั้นส่วนหนึ่งเป็นห้องครัวเข้าไปข้างใน ครับ

ผมบอกว่าไม่อะผมใกล้เสร็จแล้วผม

ทุกคนก็คนที่ออกไปข้างนอกก็ออกไปข้างนอก

พูดง่ายว่าหน้าตาดีเลยนะคุณแจ๊ค

คือหน้าเหมือนคนอดหลับอดนอนมาเป็นเดือน

หน้าโทรมตาลอย ครับ

พอสักพักเนี่ยเขาเปิดกระจกเข้ามาเปิดประตูกระจกเข้ามา

ผมก็บอกว่าครับครับยินดีที่รู้จัก

มันต้องมีถามว่าเรานับถือสัตว์ผมก็บอกผมนับถือศาสนาพุทธ
เขาก็มองหน้าผมไปสักพักผมถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
คือความต่างของศาสนาเขากับเราเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ
สักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าอยู่เชื่อเรื่องวิญญาณผีหรือปีศาจไหม
เจ้านายมาถามแบบนี้นี่ประเด็นมาแล้วนะ

ปัญหาถ้าเป็นคนไทยด้วยกันมันไม่มีปัญหา
ผมก็เลยบอกว่าคือพูดกลางที่สุด
ด้วยหลักของศาสนาเราเราเชื่อว่าเรามีสิ่งนี้อยู่

ผมก็ก็ก็ก็ก็ลองเล่าดูสิ

เขาบอกทุกคืนจะมีผู้หญิง

ที่เต้นรำอยู่รอบเตียง

ผมก็ผู้หญิงอะไรมาเต้นลำ

ต่างชาตินะ

เขาบอกเขามีผ้ายาวสีเขียว
แล้วก็มีอะไรที่อยู่บนหัวอย่างเงี้ย อืม

ผมก็ถามว่าแล้วมันนานเท่าไหร่แล้ว

นั่นคือที่มาของสภาพของเขา

เริ่มจากเดินรอบเตียงขึ้นมาเหยียบอกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
กำลังคุยอยู่ปั๊บพอดีทางน้อง
น้องและทีมงานเขาเดินออกมาพอดี

ผมเสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว
คุยนู่นคุยนี่คุยนั่นก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร

เปิดประตูไปมันจะเป็นเหมือนบันไดขึ้นไปห้องพักชั้นสอง
ผมก็มองตามคุณเลมอนไป
สิ่งที่ผมถ้าผมตาไม่ฝาด

ที่คุณเดมอนอยู่ข้างหลังเหมือนดันหลังขึ้นไปแล้วเป็นบางบาง
เหมือนผู้หญิงที่มีสบาย ครับ อืมชี้มาที่
ผมชี้มาที่เราเหรอประมาณว่า

ก็นั่งมองจนคุณเดมอนขึ้นไป

ทำกันประมาณนี้นะนี่นะอันนี้เขาเข้าใจกัน
คุณถามหน่อยสิ

หันไปดูว่ามีใครอยู่ไหมใครจะได้ยินไหมอย่างนี้

คุณสมบัติพูดอะไรให้ผมฟังบางอย่าง
แต่ผมอยากฟังว่าเกิดอะไรขึ้น

พี่เห็นสารพระภูมิที่อยู่ตรงนู้นไหม

เพราะว่าทางนี้เขาไม่ให้จุดทูบ

แต่ที่เนี่ยเวลาเอ่อ

เวลาแพ็คบางครั้งเนี่ยเขาเห็นคน

จากบนชั้นสองอย่างเงี้ย

หนักเข้าจนทีมแรกย้ายแบบลา
ออกหมดทั้งทีมยกเว้นเหลือแต่หัวหน้า

สักครั้งมีไหมที่มึงจะมาถวายของให้กู

กูเอาให้หนักหมดทุกคนเลย คราวนี้

ถ้าไม่งั้นทีมนี้ออกหมดก็คือไม่มีใครทำให้แล้วนะ

เอาแล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำ

วิธีคิดโดยหลักของศาสนามันต่างกัน

เขาก็เอาคือสารพระภูมิเรารู้เลยว่า
ตุ๊กตานางลำมีช้างมีม้า
เขาก็เอาลงมาวางไว้บนโต๊ะขาวแล้วปูผ้าขาว

อืมนี่อะไรอะอืมนี่อะไรอะ
แล้วเขาไปเห็นไอ้ตุ๊กตานางรำสีเขียวเขา
นี่อะไรอะเขาก็เอ๊ะหล่น

เอวหักแขนหักสองข้าง
แต่มันตกใจคือตกใจคือไม่ได้ตกใจด้วยความว่า

ก็เลยบอกว่ามันซื้อใหม่ได้ไหม เอาซื้อมาแทนได้ไหมถ้าซื้อมาแทนได้ก็เอาเงินไป ครับ

ครับ พอจะเข้าใจอะไรบางอย่างครับ
มันก็วนลูปกลับอีกอาทิตย์หนึ่ง ผมทำงานอยู่ก็วันนั้นน่ะ ทีมบอสสามคนไม่อยู่
ผมทำได้สักประมาณ ไม่ถึงชั่วโมง
ปริส ผมบอกอะไร ช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว

ว่าหนักขนาดไหน กระทืบหน้า

ทุกครั้งที่เขาพยายามนอนเขาทำไม่ได้

สมมุติว่าผมเอาพระมาให้ใส่

หรือผมบอกเอาอย่างนี้ได้ไหม

เขาบอกว่าแม้แต่กลางวัน

เขาบอกเขาต้องกินยานอนหลับเป็นกำเขายังไม่หลับ
แต่ครั้งนี้คือโซมโซมจนแบบ

เหมือนคนจะหลุดโลกแล้วประมาณนั้น

มันอาจจะขัดต่อศาสนาของคุณ

ผมขอคิดดูก่อนแล้วกัน
นั่งอย่างนี้ สั่นอยู่ตลอดเวลา

กลัวสองคือคนไม่ได้นอน
แล้วผมบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเดมอนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน

พี่ขึ้นไปเขาก็บอกว่า พี่ไออะนะ

คือมันเครียดด้วยเหตุผลอะไร
งานออกทุกวันมีงานส่ง

แต่เขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อสิ่งที่เขาเห็น

ขอคิดดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน

แต่ผมกลับมาทำงานที่บริษัทที่ว่าวันจันทร์

วันพุธผมจะได้ไปทำงาน

ผมจะให้โทรมาบอกผมก่อนว่าต้องการอะไร

ตัวเจ้าของเขาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาอยากให้แก้
ให้หน่อยสักสามสี่แบบปรับนิดๆหน่อยๆเข้ามาได้ไหมผมก็ไม่มีปัญหาเพราะ มันงาน
เราอยู่แล้วปรับก็ต้องปรับผมบอกงั้นมากี่โมงก็บอกว่าเขาจะมาประมาณบ่ายสาม
ผมบอกงั้นเดี๋ยวผมไปถึงสักบ่ายสองโมงครึ่งแล้วกัน

ก็บอกที่บ้านว่าถ้าเด็กก็ทานข้าวไปเลยนะ

ทำถึงสักประมาณ

ร้านไอ้พวกที่เป็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเขาปิดหมดแล้ว
แต่ตรงหน้าปากซอยมันจะมีร้านเขาเรียกว่า
ตรงติดถนนในในกลางซอยมันจะมีร้านที่
ที่ว่ามีบ้านแล้วก็มีสวนให้คนนั่งกินอย่างนี้

ก็มองเห็นฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นซอยซอยที่โรงงาน
เห็นรถ พุ่งออกมา

แล้วก็มีรถของเลขาเลี้ยวตามออกไปอีกสองคัน
ผมก็ไปกินข้าวมั้งไปอะไรไม่รู้
แต่ออกตัวแบบเร็วเหมือนกระชากรถออกได้ก็ไปเลยครับ ผมก็
ก็ไปนั่งสั่ง นั่ง
กินก่อนแล้วเขาบอกที่บ้านแล้วไม่ต้องรอ

ไอ้ที่ผมสั่งน้องบอกว่าพี่ครับ
แล้วก็จะมีเด็กที่เหมือนมีเด็กเชียร์ครับ

ผมรอ ผมเข้าใจว่าผมอยู่ที่ร้านประมาณทุ่มหนึ่ง
รถที่ออกไปน่ะอยู่สักประมาณก่อนก่อนหกโมงนิดหน่อย
อาหารที่มาเสิร์ฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ทุ่มสี่สิบห้าเกือบสองทุ่ม
พอมาเสิร์ฟปั๊บผมนั่งทานกำลังจะก้มทาน
เป็นเดมอนวิ่งมาจากไหนลงมานั่งอยู่ข้างข้าง

แล้วเขาพูดว่าอย่าให้พวกเขาเอาฉันไป

ครับ ผมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด็ม ใช้คำว่าอะไรนะฮะ

นั่นหมายถึงว่าต้องต้องต้องไม่ใช่หนึ่งคน

ผมบอกยังไงเมียเขาบอกมีคนหนึ่ง

เขาบอกคนที่เป็นชุดเขียวเนี่ย
จิกขึ้นคล่อมเขาแล้วก็จิก
แล้วก็ยกตัวเอาเข่ากระแทกลงที่หน้าอกเขาอย่างนี้

เอาเท้าเหยียบอยู่ตรงนี้

เหยียบที่เท้าสองข้างเขาไม่ให้ดิ้น
ผมถามว่าแล้วอยู่ทำไงอะ
บอกไอร้องเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยิน
จนครั้งสุดท้ายที่ไอ้รวบรวมทุกอย่างเลย
แล้วก็ร้องแล้วก็สะดุดสะบัดหลุดออกมา

เขาพูดอะไรเข้าใจไหมเขาบอกว่าไอ้ฟังไม่รู้เรื่อง

แต่เขาฟังไม่รู้เรื่องจับความไม่ได้

เป็นคุณแจ็คเดมอนลงมานั่งคุกเข่าแล้วก็
คุยกันอยากจะเป็นแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้วเดมอนลุก
แต่ผมมองเดมอนมันทำไมไม่ใส่รองเท้าออกมา

น้องใส่กล่องกลับบ้าน

เหมือนกลัวกลัวแหยงอะไรอย่างนี้เหรอพี่อืม

แล้วก็มองพี่แพทย์ด้วยสายตา
เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง

คือผมคิดอย่างนั้นนะแต่ผมก็บอก

เพราะกะว่ายังไงพรุ่งนี้คงได้ทำงานน้อยแล้ว

พอทำอะไรเสร็จผมเข้านอนแล้วก็
บอกแฟนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้าหน่อย

กลับว่าไปถึงสักประมาณไม่เกินแปดโมงครึ่ง
รุ่งเช้าตื่นมาเลยผมเดินเข้าไปที่ห้องพระ
พยายามจะมองทุกอย่างในห้องพระ

เป็นของที่ตามมาจากนอกบ้านแล้วมาเล่นงานเนี่ย

ประมาณไม่น่าเกินแปดโมงครึ่ง

คือออฟฟิศเขาจะอยู่
มาหลังที่หกถ้านับหกห้องนะ

นอกจากว่าเขาจะมีธุระไปไหนจริงเขาจึงตั้ง
รถที่เป็นของเอ่อทางทีมของคุณเดมอนออกมาตั้งก่อน

ผมก็เดินไปสักพักเห็นน้องเดมอน
แล้วก็หุ้นส่วนเขาอีกสองคนเดินออกมา

แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ผมเดินไปถึงเสร็จปั๊บผมถามว่าจะไปไหนกันเหรอ
หน้าน้องเดมอนคือน้ำคือเราเหมือนคนร้องไห้มาทั้งคืน

ผมถามเป็นไรอันนี้จะไปไหนกัน
บอกว่าคุณเดมอนตายแล้ว

ผมก็ถามว่าตายเมื่อไหร่
จำเวลานะคุณแจ๊ค ทุ่มครึ่ง

อันนี้ก็เป็นเนื้อหนังปกติ ก็เป็นเนื้อหนังปกติ

คือน้องทางทีมน้องคุณเดมอนต้องไปที่สถานทูต
เป็นเดินเรื่องใบเกี่ยวกับมรณบัตร

มันเข้าไปนิดเดียวก็ถึงโรงพยาบาลครับ

สิ้นใจตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว

ผมเข้าไปในบ้านตอนนี้จะเหลืออยู่สามอยู่สองคนน้อง

กับเด็กที่เป็นเด็กต่างด้าว

ผมก็เดี๋ยวเคลียร์งานเสร็จไว้ที่โต๊ะแล้วกัน

ก็ได้ยินเสียงเด็กบ้าน
พูดว่าขึ้นไปเป็นเพื่อนหน่อย

ถ้าไปเขาชี้มาไปชวนพี่

ผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงจะเสร็จงานแล้ว
พอเสร็จปั๊บผมบอกไปขึ้นไป ห้องคุณมัน

หน้าต่างก็จะออกไปทางหน้าหน้าบ้านนะฮะ

ผมก็บอกว่าเปิดม่านหน่อยแล้วกันให้มันสว่าง

ผมใช้วิธีเปิดประตูแล้วก็ยืนพิงประตู

กวาดไปก็กลัวไปบ่นไปอย่างนี้

ตุ๊กตานางลำที่หักครึ่ง แขน

ที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะขอสองผืน
น้องเขาเอามาให้ผมก็ห่อห่อแต่ยังไม่ได้มัดอะไรนะ
แล้วก็ถือลงไปข้างล่างไปบอกวันเอางานให้วันวัน
ถ้าใครมีใครมาถามว่าวันนี้ผมขึ้นไปห้องคุณเดมอนนะ
ผมจะเอาเนี่ยกลับผมกลับว่าเอาไปไว้วัดดีกว่านะ
ผมก็เปิดมาไอ้วันโดดอยู่ร้องพี่ไปเอามาจากไหน
ผมบอกก็อยู่ในห้องคุณเดมอนคุณเดมอนเอาไปทิ้งขยะแล้วหนูเห็นอะ
บอกใช่ตัวนี้บอกใช่ก็หนูเป็นคนเช็ดแต่คุณเดมอนเป็นคนดึงออกมา
ผมก็บอกว่าอันนั้นไม่รู้อะผมก็เลยถามไอ้เด็กคนนั้นอะ
ทุกวันที่กวาดไปกวาดใต้ใต้ใต้เขากวาดทุกครั้ง
ก็ไม่เห็นมีเพิ่งมาเห็นมีวันนี้ผมบอกงั้นไม่เป็นไร

มัดเสร็จผมขอทูบหน่อยไปจุดบอกศาลพระภูมิ
ผมไม่เคยเดินอ้อมสารพระภูมินะ
ผ่านมาก็เห็นแต่ข้างหน้าแล้วก็ยกมือไหว้แค่ข้างหน้า
ผมเริ่มเริ่มเดินอ้อมถึงไปเห็นว่ามี
เขาเรียกปู่แก่นะฮะปู่แก่ใส่ชุดขาวที่มีประคำแล้ว

ผมก็บอกผมขอนะอันเนี้ย
กายใหม่ก็มีแล้วตัวใหม่ก็มีแล้วขอแล้วกัน
อะไรที่อยากได้ก็ได้ไปแล้ว อืม
อย่ากักอย่าขังเขาไว้ที่นี่เลยขอขอแค่นี้จบกันแค่นี้นะ

ผมก็ห่อเนี่ยใส่กระเป๋า ก็ไปหาวัดไว้นะไป อืม
เหมือนที่เราเห็นไว้ตามต้นโพต้นอะไรอย่างเงี้ย

ผมมารู้จริงว่าวันนั้นสักประมาณหกโมงกว่า

ร้องแบบกรี๊ดลั่นเลยแบบลั่นบ้านเลย
ขอให้คุณคุณแบบพอเข้าไปถึงแล้ว

ปากเขียวแล้ว ปากเขียว
เขียวแล้วเหมือนคนโดนบีบคอหรือโดนรัดคอจนแบบปากเขียว
แล้วเขาถึงได้อุ้มคุณเดมอนลงมาแล้วก็พาออกไปส่งโรงพยาบาลแต่หมอบอกว่า
นั่นคือภาพที่พี่แพทย์เห็นว่าทำไมรถรีบออกไป รถรีบออกไป

คราวนี้เด็กสามคนนั้น

ผมรอจนเย็นร้านเปิดผมก็เลยไปสั่ง

เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกิน

ตอนแรกพวกหนูเห็นพี่พูดอยู่คนเดียว

เหมือนตอนที่พี่ก้มลงไปหนูเห็นเหมือนเงาสีดำ
วิ่งข้ามถนนไปทั้งสามคนเลย อ่า

ใช่เห็นเป็นเงาดำข้ามถนนไป
พวกหนูก็เลยบอกว่าพี่พี่เลี้ยงผีเหรออืม

อาจจะเพราะด้วยความจิตผูกพันนะฮะ
เรื่องนี้มันมาจบตรงที่ว่าสุดท้าย

กับสามีขอเข้ามา
แต่บริษัทนี้คือหลังจากนั้นผมลาออกนะครับ

พอดีผมได้งานใหม่

ทั้งที่แบบเป็นบริษัทที่แบบว่าผมมองว่ารุ่งมาก

ไปแต่ผมเข้าใจว่าเท่าที่ฟังน้องชายเขาพูดเขาจะเอาไปทั้งร่าง เพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อไปฝังไว้ที่ประเทศเขา ครับ อืม

เรื่องนี้มันไม่ได้ปะทะกับคนคน

กับหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไป

เรื่องของ คนที่ไม่รู้

ไม่มีความศรัทธาเกี่ยวกับสารพระภูมิ

หรือตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาใดที่อยู่ในศาล
เขาจะมองว่าพวกนี้คือโมเดล
ต่างชาติบางคนสะสมโมเดลตุ๊กตานางรำ
แล้วก็เอาไปสะสมเรียงไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ
อันนั้นเขามองว่าน่าจะเป็นของสะสมของเล่น
แล้วก็มีหลายเคสที่มีลักษณะแบบที่พี่แพทย์เล่า
คือทำอะไรโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ

แล้วผลสุดท้ายแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวตามมา

ผมมองว่าบางทีผีหรือว่าวิญญาณ

คือบางทีมันก็ต้องมีเหตุผลกันบ้าง

ถ้าเขารู้ผมถามหน่อยว่าถ้าคนนั้นรู้แล้วใครจะทำ หรือถ้าเขารู้แล้วเขาทำอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งค่อยไปลงโทษเขา ใช่
แต่ด้วยความที่ไม่รู้แล้วไปเอาคืน
ไปใช้ความเอาแต่ใจตัวเอง
อันนี้พูดถึงเรื่องผีรวมเลยนะ

ก็จะมีลักษณะแบบนี้คือเอาแต่ใจ

แล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งผมว่า
เรื่องของการมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่น

แน่นอนว่าคนไทยมีความเชื่อเรื่องของการ

ญี่ปุ่นเขาจะมีการนับถือนู่นนี่นั่น
เราก็ไม่แตะไม่ยุ่งไม่อะไรอยู่แล้ว

ผมว่ามันก็ต้องดูทั้งสองมุม
เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะ บทสรุปเลยนะครับ

แล้วผลที่ได้รับตามมาผมว่ามันรุนแรงไป

เราต้องศึกษาก่อนว่าสถานที่นั้นเนี่ย
มันมีความเชื่อความศรัทธาอะไรอยู่บ้าง
จะได้ไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณพี่แพทย์นะครับ
ที่มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาประจำการนั่งข้างผม

หน้าตาดีหล่อเท่สมาร์ท

รวมไปถึงประสบการณ์ที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้

เป็นประสบการณ์ที่เพื่อนเล่าให้ฟังครับ

โอ้โหมาดูเดือดเลยนะ

หอนติดล้อที่ว่านี้เพื่อนคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าไงครับคุณกาย

ก็พอดีว่ามีเพื่อนทักมานะครับ
แล้วก็เล่าเรื่องราวตรงนี้ให้ฟัง
แต่ปรากฏว่าเพื่อนที่เล่าให้ฟังเนี่ยครับ
เขาเป็นแค่ หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ

ทีนี้ตัวละครนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สี่คน นะครับ
ผมจะขอแทนให้เขาว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยเพื่อความ ง่ายนะครับ ได้
จริงแล้วเนี่ยสองอะโทรมาโทรมาเล่าให้ผมฟังก่อนนะครับ
แล้วก็ เอ่อฟังไปฟังมาเนี่ยเฮ้ยต้นเรื่องมันคือหนึ่ง
ก็เลยต้องไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากหนึ่งนะครับ อืม
ทีนี้ผมก็เลยขออนุญาตกลายเป็นว่าเล่าในมุมของหนึ่งแทนดีกว่านะครับ
เรื่องนี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก ห้าถึงหก ปี
ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมกลุ่มหนึ่งนะครับเขาจะแต่งงานนะครับผม
แล้วก็ ไปแต่งงานเนี่ยไปแต่งงานที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ
ผมไม่ระบุเรื่องจังหวัดนะครับ

ทั้งสี่คนนี้ครับเป็นแขกรับเชิญของทางเจ้าบ่าวนะครับ
เจ้าบ่าวผมก็เรียกเจ้าบ่าวไปเลยเนาะโอเคแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ตามนี้ครับ
เหมือนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ใช่ เพื่อนเจ้าบ่าว

ทั้งสี่คนเนี่ยครับได้รับเชิญจากเจ้าบ่าวบอกว่า
เออเนี่ยจองที่พักไว้ให้แล้วรีสอร์ทที่จัดงานเลยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวพวกเองก็มากันนะแล้วก็มาเที่ยวก่อนวันหนึ่ง
แล้วก็วันถัดไปก็ร่วมงานพิธีนะครับผม
ก็พอถึงวันวันที่เขาต้องเดินทางไปที่จังหวัดจังหวัดนั้นนะครับ
ก็ไปขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องบินไปลงที่จังหวัดนั้นนะครับทั้งสี่คน นะครับ
เราก็ เช่ารถขับเพื่อที่จะไปที่รีสอร์ทนะครับ
ปรากฏว่ามาถึงที่จังหวัดนั้นเนี่ยก็สักประมาณช่วงบ่ายครับบ่ายสองกว่า
ก็เก็บข้าวเก็บของอะไรกันจากที่สนามบินนะครับ
แล้วก็เดินทางตรงไปที่โรงแรมเลยอ่าที่รีสอร์ทครับขอโทษ ครับ
ทางภาคเหนือที่ที่เราพอคุ้นพอเคยเห็นอยู่แล้วเนาะว่าว่าการตกแต่งเขาจะเป็นแบบไหนนะฮะ
รีสอร์ทเนี่ยครับติดอยู่กับถนนใหญ่นะครับ
แล้วก็จะมีซุ้มทางเดินเข้าไปในรีสอร์ทนะครับ
แล้วก็คือเป็นทางตรงเข้าไปข้างใน แล้วก็จะจะเจอกับทางบ้านพักเป็นหลังไปอะครับ
ว่ารีสอร์ทแห่งนี้ตกแต่งสไตล์สไตล์แบบท้องถิ่นเลย
ถูกต้องครับใช่ใช่ใช่คือผมดูในรูปเขาสวยมากนะครับสวยจริงนะครับผม
เจ้าบ่าวเขาเหมา บ้านหลังหนึ่งไว้ให้ทั้งสี่คนอยู่นะครับ
ให้พี่แจ๊คนึกถึงหัวใจทั้งสี่ห้อง นะครับ
แล้วก็ด้านล่างซ้ายห้องล่างซ้ายเนี่ยคือห้องที่พวกเขาสี่คนเนี่ยจะได้อยู่นะครับ
แต่ว่าข้างบนเนี่ยอีกสามห้องก็คือเจ้าบ่าวเขาก็เหมาไว้หมดแล้ว

ใช่ครับใช่ใช่คือจริงแล้วเนี่ยเจ้าบ่าวเขาไว้ให้ข้างบนเนี่ยเป็นพวกนางลำนะครับ
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีโชว์ นางลำเขาต้องมาแต่งหน้าทำผมแล้วก็มันอาจจะต้องใช้เวลา
เขาก็เลยบุ๊กตรงห้องส่วนนั้นนะครับไว้ให้ทางทางทีมนางลำอะครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าพอมาถึงปุ๊บก็เอาข้าวเอาของมาเก็บกันในห้องนะครับ
อธิบายห้องนิดนึง ประตูห้องเนี่ยมันจะเป็นเหมือนประตูตู้กับข้าวครับที่เราต้องดึงดึงประตูไม้ดึงเข้าหาตัวเนาะอ่า
ทีนี้พอเราเข้าเข้ามาทางห้องแล้วเนี่ยฝั่งขวามือจะเป็นเตียงสองเตียงเตียงใหญ่สองเตียงวางติดกันนะครับ
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับถัดไปเป็นตู้เสื้อผ้า ไปทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ติดกันกับกับฝั่งเตียงด้านในนะครับผม
หนึ่งเนี่ยที่เล่าคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาด้วยลักษณะเขาตัวเขาเป็นคนที่ตัวใหญ่นะครับเดินทางเนี่ยมันก็ใช้เวลาพักหนึ่งเดินทางก็เหนื่อยสิ่งที่คนมาถึงโรงแรมหรือว่ารีสอร์ททำอย่างแรกเลยก็คือทิ้งตัวลงบนเตียงถูกไหมครับหลังจากวางของเสร็จแล้วเราเหนื่อยแล้วก็ทิ้งตัวลงปรากฏว่าไอ้เจ้าหน
มันมันหักฝั่งหนึ่งนั่นหมายความว่าจากที่จะนอนได้สองคนเนี่ยจะนอนได้แค่คนเดียว นะครับ อ่าเขาก็เอาไม่รู้จะทำยังไงดีก็ไว้เดี๋ยวตอนจะเช็คเอาท์แล้วก็ค่อยบอก กับกับทางเจ้าของนะครับ ก็นั่งพักตามอัธยาศัยกันไปสักพักนะครับแล้วก็ตามภาษาครับพวกผู้ชายพอมาถึงที่นี่แล้วก็อยาครับ อืม กจะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็อยากจะไป เที่ยวตรงนั้นตรงนี้ของจังหวัดนี้ครับ ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ดูว่าจะไปเที่ยวตรงไหนดี หลัง อืม อืม
จากที่ได้ที่เที่ยวแล้วครับในเมืองก็ เตรียมตัวแล้วก็เดินทางเข้าไปเที่ยวในเมืองกัน นะครับผมจังหวะที่เขาขับรถออกจากรีสอร์ทอะครับออกไปที่ทางตัวเมืองครับปรากฏว่าผ่านวัดวัดหนึ่ง ปรากฏว่าป้ายหน้าวัดเนี่ยครับมันเป็นป้ายเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมงานครับ อืม มันคือวันลอยกระทงครับพี่แจ็ค ใช่ครับ ใช่ใช่ เป็นเขาก็เลยกะว่าอะเดี๋ยว เป็นเทศกาลวันลอยกระทงพอดี อา ๆ
เราเที่ยวในเมืองเสร็จแล้วเนี่ย ค่ะตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้ามาเที่ยวที่วัดกันมาเดิน เล่นมาหาของกินประมาณ นี้นะครับผม เขาก็ไปเที่ยวในเมืองกันเสร็จแล้วก็ พอถึงตอนค่ำๆครับก็กลับมามา มาที่วัด วัดเนี่ยครับอยู่ไม่ไกลกับรีสออืม อืม อืมร์ทห่างไปประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลนะครับมันก็ถ้าขับรถก็แป๊บเดียว นะครับ ปรากฏว่าไอ้ป้ายเชิญชวนเนี่ย ครับ
เพียบเลยคนมันก็เลยมีปัญหาที่ว่าแล้วรถจะไปจอดไหนหาที่หาที่จอดรถไม่ได้ครับรอบวัดหรือลานจอดรถที่วัดเนี่ยก็ไม่มีขับวนหาลานจอดรถอยู่นานมากนะครับก็ไปได้ที่จอดที่จอดหนึ่งอยู่ห่างจากวัดประมาณสักสองถึงสามร้อยเมตรประมาณนั้นครับก็ถือว่าก็เดินเดินเดินก็หอมนิดนึงตรงนั้นมันเป็นเหมือนลานจอดไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลานจอด
ว่ามันเป็นลานว่างๆนะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับ ด้วยความที่เขาเข้ามาตอนหัวค่ำแล้วเนี่ยมันก็มืดนะครับบวกกับตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีไฟด้วย อืม
หนึ่งนะครับเป็นคนขับนะครับเจ้าสองอ่ะนั่งหน้าแล้วสามกับสี่ก็คือนั่งหลังนะครับพอถึงที่เนี่ยกำลังจังหวะที่กำลังจะจอดรถนะครับก็มองที่กล้องมองหลังรถนะครับบวกกับเซ็นเซอร์รถก็ดูว่ามันมันมีอะไรข้างหลังหรือเปล่าครับปรากฏว่ากำลังถอยไปจอดข้างข้างต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับจังหวะที่ถอยไปมันก็ติ๊บติ๊บธรรมดา
มองเห็นแน่นอน และอย่างคือถ้าไม่เล็กเนี่ยเซ็นเซอร์มันต้องจับได้นะ เออ ใช่ต้องจับได้ครับ ใช่แต่ว่าทำไมเซ็นเซอร์ถึงไม่จับแล้ว กล้องมองหลังก็มองไม่เห็นด้วย มันแปลกตรงนี้ครับพี่แจ็คแล้ว ก็จังหวะที่ชนเนี่ยของข้างในอย่างที่บอกคือกระจายกระเด็นออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานางรำ ตุ๊กตาตายายของที่เขาเอามาวางไว้อะครับ ก็ทั้งสี่คนก็ช่วยกันเก็บของยกขึ้นมา เออเออ ครับ อืม อืมโอ้ย

เขาสายกินกันด้วยนะครับ ก็ ล่วงเลยระยะเวลามาประมาณช่วงสักดึกๆแล้วครับเริ่มดึกแล้วก็เฮ้ยเรารีบกลับกันดีกว่าเพราะ ว่าพรุ่งนี้ตื่นเข้างานแต่งเนี่ยแต่เช้าเพราะว่า งานเนี่ยงานงานเขาจะเริ่มเช้าอะครับพี่แจ๊คประมาณสักหกโมงเจ็ดโมง นั่นหมายถึงว่าพวกเขาทั้งหมดนะครับต้องตื่นอืมอืมตั้งแต่ประมาณตีห้าตี ห้าครึ่งประมาณนี้นะครับก็ยกพลกลับกัน กลับก็ไปที่รีสอร์ทปุ๊บก็ อืม อืม

ไม่เรียกใครเลยก็หลับไปก่อนเลย นะครับก็เลยเหลือแค่หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองเนี่ยด้วยความที่ หลังจากจบแล้วเรียนจบแล้วอะครับก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตไปทำงานไป ดูแลตัวเองอะครับแล้วก็พองานแต่งเพื่อนเนี่ย มันก็เลยทำให้พวกเขาอะครับได้กลับมาเจอกันมัน ก็เลยครับกลายเป็นว่าหนึ่งกับสองเนี่ยมีเรื่องคุยกันเยอะ นะฮะ หนึ่งกับสองก็นอนไม่หลับก็นอนนอนคุยกันครับผู้ชายสองคนนอนคุยบนเตียงพี่แจ็ค อ่า ทีนี้ อืม อืม
ระหว่างนอนนอนคุยไปสักพักหนึ่งอะครับก็ปรากฏว่า เอ่อมีเสียงนะครับมาจากข้างบน คือคือบ้านหลังหลังเนี้ยครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นปูนหน่อย แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นไม้ ใช่ ใช่ เอ่อข้างบนนะครับเสียงมันมาจากข้างบนก็คือว่าเป็นเสียงเหมือนลงส้นเท้าตึ้ง ตึ้ง สอืมบ้านกึ่งไม้กึ่งปูน อืม อืม อืมอืม องที แล้วก็พี่แจ็คเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาใช่ไหมครับ เคยเห็นน้องหมาที่เวลาเราอืมยัง
ในบ้านแล้วเขาเวลาวิ่งแล้วมันตะกุยเล็บ ตะกุยกับ พื้นใช่มัน ตะ แกะ แกะแบบ นั้นนะครับใช่ใช่ แล้วก็พอตึ้งตึ้งเสร็จปุ๊บก็มีเสียงแบบนั้นด้วย เขาเอ่อหนึ่งเนี่ยก็เลยบอกว่าไอ้ข้างบนทำไมมันยังไม่นอนเนี่ยดีวะ เขาเข้าใจว่าคือนางรำที่เขามา นอน ใช่ ใช่ ใช่ เออแล้วเขาก็ด้วยความที่แบบว่า เอเล็บ ไงเล็บไงอืม อืม อืม อืมอืมอ่า นางรำ อะที่มา เตรียมอะอืม อืม อืม อสนุกปากอะครับพูดพูดด้วยความสนุกปากครับพี่แจ็คบอกว่าเนี่ย ป่านนี้ยังไม่นอนนะแล้วพรุ่งนี้ไม่มีแรงรำ

ไม่ดีแล้วทำตัวไม่ดีก็เลยอะนอนกัน หนึ่งกับสองนอนกันก็นอนกันไปสักพักหนึ่งครับพี่แจ็ค เอ่อหนึ่งเขาก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเดี๋ยวหลับหลับตื่นตื่นเพราะว่ามันด้วยความมีมีความคิดเยอะเยอะแยะครับมันก็เลยทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับปรากฏว่ามันมีเสียง เสียงดังเอืมอืม อืม คาะเหมือนเหมือนมือเคาะ

มือไม่มือซ้ายหรือมือขวาเนี่ยเราต้องเท้าฝั่งข้างเพื่อที่จะเข้าห้องในลักษณะนั้นนะครับมันเหมือนที่คนจับอ่ะแล้วจะเอี้ยวตัวเข้ามาในห้องลักษณะเหมือนแบบนั้นนะครับแต่ว่ามือที่คุณหนึ่งเห็นเนี่ยไอ้เจ้าหนึ่งเห็นเนี่ยมันลักษณะเป็นเหมือนกับมือนางลำมือนางลำก็จะมีจะมีเล็บนอนใช่ใช่แบบนั้น

พร้อมกับเสียงเคาะประตูอืมปรากฎว่าไอ้เจ้าบ่าวเนี่ยมาเคาะเรียกบอกให้พวกมึงตื่นได้แล้วอำน้ำแต่งตัวนางรำมารอแล้วอืมนางรำมารออืมหมายความว่าไงพี่แจ๊คอ้าวแล้วไอ้ข้างบนที่นางรำต้องมาอยู่อ่ะแล้วนางรำมารอเอ๊ยไม่ใช่น่าไม่ใช่น่าอ๋อเขาตื่นเช้าเขาอาจจะไม่ออกไปก่อนแล้วอ่ะออก
หนึ่งก็เลยเข้าใจว่าไอ้เมื่อคืนเนี่ยไอ้สองน่าจะเห็นแน่ ต่างคนต่างไม่พูดอะไรครับแล้วก็ แยกย้ายกันไปอาบน้ำอาบท่ากันนะครับทั้งหนึ่งสองสามสี่เลย ก็ เข้าไปร่วมงานแต่ง นะครับก็ ไปช่วยงานเขาไปถ่ายรูปให้นะครับรับแขกหรือว่าช่วยยกของยกของอะไรตามภาษาเพื่อนเจ้าบ่าวคอยช่วยอืม อืม อืมครับ งานนะครับ ก็หลังจาก อืม
หนึ่งอะไอ้หนึ่งเนี่ยครับเขาก็คิดอยู่ว่าจะพูดดีไหมแต่ด้วยความที่คนที่แบบปากไวอะก็เลยตัดสินใจว่าเออเล่าดีกว่าบอกเอ้ยหนึ่ง
นี้เข้ามาสองก็บอกว่าเออกูก็เห็น
หมายถึงว่าสองเขาก็ไม่ได้หลับแล้วเขาก็เห็นอยู่เหมือนกันนะฮะไอ้สาม

ครับ เอ่อเจ้าบ่าวครับเขาบอกว่าเพอร์เจอร์ ไม่มีหรอกของแบบเนี้ย มัน
เจ้าบ่าวเขาเขาให้เหตุผลแบบนี้นะครับ
แต่ด้วยความที่หนึ่งเขาตื่นมาแล้วได้ยินคำว่านางลำมารอแล้วเนี่ย
ก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะถามกับไอ้เจ้าบ่าวเลยบอก
มึง ไอ้พวกนางรำนี่ลงมาตั้งแต่กี่โมง อืม
เจ้าบ่าวบอกว่าไม่ไม่ได้มาพักแล้ว

เขาก็เลยตัดสินใจที่จะตื่นเช้ากันเองแล้วมากันเอง
นั่นหมายถึงว่า กับว่าเมื่อคืนชั้นบนไม่มีกลุ่มนางรำมาพัก
ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่แน่นอน
เสียงตึ้งตังที่ได้ยินบนบนเพดานอยู่ชั้นข้างบนเนี่ย
ก็แน่นอนแหละว่ามันไม่มีคน นะครับ
ด้วยความที่แบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะเรากำลังเจอกับอะไรอยู่
แล้วก็พยายามที่จะไม่คิดมากแหละถือว่ามาเจอของดี ของดีเมืองเนี้ย อืม
กลับไปเป็นของฝากชีวิตแล้วกัน นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เช็คเอาท์ออกเก็บข้าวเก็บของออก
จะอยู่เที่ยวกันอีกวันหนึ่งนะครับ
ย้ายจากรีสอร์ทเนี่ยไปพักโรงแรมในตัวเมืองนะครับ
ก็วันนั้นก็ใช้ชีวิตกันไปเที่ยวกัน หาข้าวกินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ว่ากันไป
ปรากฏว่าตอนเย็นนะครับตอนเย็นเนี่ยเจ้าบ่าวเขาโทรมาหาหนึ่ง
บอกว่ามึงอยู่ไหนบอกอ๋อเนี่ยกินข้าวอยู่ร้านนี้ร้านนี้มีอะไร
จะบอกว่ากูลืมของว่ะบอกลืมที่ไหนลืมที่รีสอร์ท
บอกมึงลืมลืมอะไรที่รีสอร์ทปรากฏว่าลืมต้นกล้วย ที่เขายกขบวนแขน เออ
เราต้องไปเอากลับมา เขาเลยบอกว่าว่างไหมไปเป็นเพื่อนหน่อย ครับ อืม
เจ้าหนึ่งก็เลยบอกว่าได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวขับรถไปรับ
คือเจ้าบ่าวเขาอยู่บ้านบ้านเจ้าสาวแล้วครับเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเขาเป็นคนคนพื้นที่ตรงนี้นะครับผม
ก็ปรากฏว่าเอาเจ้าสามกับเจ้าสี่ไปทิ้งไว้ที่โรงแรม
ส่วนกับเจ้าหนึ่งเจ้าสองเนี่ยก็มาด้วยกันก็ปรากฏว่าก็มารับเจ้าบ่าว
แล้วก็กลับไปที่รีสอร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าตอนตอนที่จะเข้าไปที่รีสอร์ทนะครับ
ก็โทรหาคุณป้าที่เขาดูแลรีสอร์ทแห่งนี้ครับบอกว่า ลืมของ จะขอเข้าไปข้างในหน่อย
พอดีช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนมาพักครับพี่แจ๊คคือคนพักมามาน้อยมากนะครับ
คุณป้าเจ้าของที่ที่ดูแลเนี่ยครับคุณป้าที่ดูแลเขาบอกว่าเข้าไปได้เลย
ประตูแค่คล้องธรรมดามันไม่ได้ล็อกกร เปิดเข้าไปได้เลย แล้วก็ไปหยิบของ ครับ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยกลับออกมาก็คล้องปกติเหมือนเดิม เขาก็โอเครับทราบ
พอมาถึงปุ๊บก็จอดรถอยู่ที่ข้างรีสอร์ทข้างมันเป็นลานจอดรถนะครับ
ก็ เจ้าสองเนี่ยบอกว่าพวกมึงแค่ลงไปหยิบของแล้วก็กลับมามันไม่นาน
สตาร์ทรถทิ้งไว้เดี๋ยวกูรอบนรถเองแล้วกัน
ปรากฏว่าไอ้เจ้าบ่าวกับเจ้าหนึ่งเนี่ยก็ลงไปเอาของด้วยกัน
มีสองชั้นนะฮะต้นกล้วยเนี่ยเขาลืมไว้อยู่ที่ชั้นสอง
พี่แจ๊คตอนที่เขาจัดงานแต่งเนี่ยงานลื่นเริงเนี่ย
มีคนเนี่ยมันดูสนุกสนานมันดูบรรยากาศที่แบบว่าสวยงามจริง
แต่พอถึงเวลามันไม่ที่มันไม่มีคน

มันเงียบน่ากลัวมากครับพี่แจ๊ค
แล้วบรรยากาศมันวางเวงไฟแทบจะไม่ได้เปิดเลยครับ
ข้างหน้าตรงนั้นมันมืดมาก
แล้วด้วยความที่เขาไปกันสองคนไฟก็ไม่เปิด
แล้วเอายังไงดีก็หยิบโทรศัพท์มาทั้งคู่
เปิดไฟข้างหน้าส่องทางเรา

ปรากฏว่าเดินขึ้นไปปุ๊บหยิบของอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เจ้าหนึ่งอะครับด้วยความที่พิเรนมีความคิดพิเรนอยู่ในหัว
คิดบอกว่าเอ๊ถ้ามันมีคนมากระซิบข้างหูนี่จะทำยังไงวะ
ด้วยความที่เขาเป็นคนคิดแบ บ แปลกๆแล้ว ก็บอกว่า เออ เออเออ

แล้วก็บอกว่าเออคือแค่ประมาณว่า
ไอ้ที่แห่งนี้มันจะมีอะไรสักอย่างไหม
มันจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่านะฮะ

บอกว่ากลับดีนะ

ปากก็อะผมผมพูดเลยว่าปากก็ปากดีอะ

เรียกไอ้เจ้าบ่าวบอกมึงมึงมึงได้ยินหรือเปล่า
มึงได้ยินไหมแต่พูดเสียงดังเลยนะครับ ครับ
เจ้าบ่าวไม่พูดอะไรบอกว่ามึงเงียบมึงเงียบ
แล้วด้วยความที่เขาต้องอุ้มตัวต้นกล้วย
แล้วก็แฟลตก็ไม่ได้เปิดแล้วให้เพื่อนไอ้เจ้าหนึ่งเนี่ยเป็นคนเปิดแฟลต

ปรากฏว่าเจ้าบ่าวเนี่ยอุ้มต้นกล้วยลงจากบ้านไม้ไปด้วยความรวดเร็วครับพี่แจ๊ค
ก็โกยไปเลยด้วยความที่ไอ้เจ้าหนึ่งนะครับเป็นคนที่ตัวใหญ่เนอ
แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าก็วิ่งตามไปทีหลังบอก
แล้วก็พยายามเรียกบอกมึงมึงได้ยินไหมได้ยินไหมแบบนี้
เจ้าบ่าวด้วยความที่เขารำคาญนะครับเขาก็หันหน้ากลับมาประมาณว่าแบบ
มึงหยุดพูดได้ไหมแต่ว่าใช้สายตาครับพี่แจ๊ค
แต่ปรากฏว่าสายตาของเจ้าบ่าวเนี่ย ไม่ได้มองเจ้าหนึ่ง

เจ้าหนึ่งที่ถือไฟถือแฟลตโทรศัพท์อยู่เนี่ยครับส่องหน้าไอ้เจ้าบ่าวเนี่ย

คือไม่ได้มองหน้าตัวเองอะมองอะไรวะ เออ มองอะไรวะ
พอมองอะไรวะปุ๊บก็หันกลับไปด้วยความเร็ว
ส่องเข้าไปข้างชั้นบนที่เป็นบ้านไม้ปรากฏว่ามีผู้ชาย
มีอายุหน่อยใส่ชุดหม้อห้อมยืนอยู่
ยืนประมาณว่าเหมือนคนแก่มาส่งลูกหลานประมาณ

เหมือนมาดีครับเหมือนมายืนส่งว่ากลับกันดี

ปรากฏว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งตกใจ

อุ้มต้นกล้วยหนีไปแล้วหาไม่เจอแล้ว

เรียบร้อยวิ่งกลับมาที่ลานจอดรถ

เจ้าบ่าวก็ยืนรออยู่ที่ที่ลานจอดรถนะครับ

แล้วก็พยายามนึกคิดอะไรอยู่ของเขา

ที่บอกว่าตัวใหญ่วิ่งตามมาทีหลังเนี่ย

ปรากฏว่าไอ้โทรศัพท์ที่เขาเปิดแฟลตอยู่เนี่ยส่องเนี่ย
มันไปส่องติดอะไรบางอย่าง อืม

เขาก็เลยเดินไปใกล้แล้วก็เอาแฟลตโทรศัพท์ส่องดู

มันเป็นแขนของตุ๊กตานาง

แขนก็ติดอยู่กับดอกยางรถอย่างนี้หรอ?
ถูกต้องครับสภาพนั้นเลยครับ

สภาพเดียวกันกับแขนนั้นที่เขาเห็นว่าติดล้ออยู่

เขาก็เลยถึงบังอ้อทันทีว่า

แล้วก็ปรึกษากันสามคนเนี่ยว่า

ก็ไปเทียบดูกับตุ๊กตานางลำตัวหนึ่ง

หนึ่งก็ถามสองว่า

เพราะว่าไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะครับ
สองก็มันจะไปยากอะไรวะ

ป่านี้แล้วพระไม่จำวัดกันหมดแล้วเหรอ
เพราะว่ามันมันก็ค่ำแล้วอะครับ

อย่างน้อยก็น่าจะมีคนพอช่วยได้แหละ อืม

น่าจะเป็นสับปะเลอประมาณนั้น
เหมือนกรรมการเหมือนมรรคนายกวัดอะไรอย่างนี้

ครับ อ่าโอเค
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาใหม่แล้วกันก่อนที่จะกลับกรุงเทพ
ก็ปรากฏว่าไอ้แขนเนี่ยไม่เอาไปวางไว้ที่ศาลเหมือนเดิมนะครับ
แต่เจ้าหนึ่งเจ้าสองก็คิดว่าเฮ้ยเอากาวมาติดเลยน่าจะดีกว่ากาวตาช้างเลยเนี่ย อ่า
แต่ว่าก็ก็ผ่านคืนนั้นไปนะครับว่าว่าเก็บเก็บแขนเอาไว้ไม่ไม่ได้ไปทำอะไรต่อกับกับกับแขนเขายัง
ไปคืนนะครับแต่ว่าก็เก็บไว้แต่ว่าข้อดีก็คือคืนนั้นก็ไม่เจออะไร

ยังรอดครับแล้วก็ตัดภาพมาที่อีกวันหนึ่งก็รีบตื่นแต่เช้ารีบเบิ่งรถไปที่วัดนะครับ
แล้วก็ปรึกษาหลวงพ่อ ก็ พิธีก็ไม่มีอะไรมากครับพี่แจ๊คก็เป็นแค่พิธีขอขมา นะครับ
แล้วก็ไปซื้อตุ๊กตานางลำให้ใหม่แค่นั้นครับแล้วก็ทำพิธีนะครับผม
แล้วก็ทุกคนก็ ขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพด้วยความสวัสดิภาพ ครับเรื่องเราประมาณนี้ครับโอ้โห
เดี๋ยวนะเท่ากับว่าคุณลุงที่เจอในรีสอร์ทเนี่ย ถ้าให้ผมคิดเหมือนเป็นเจ้าที่ที่อยู่ที่นั่น
ด้วยความที่หนึ่งเป็นคนมีเซนต์เขาคิดว่าน่าจะเป็นผู้ดูแลหรือว่าคนเท่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่

เหมือนกับคอยมากันกับบางสิ่งบางอย่างที่เมื่อคืนมาแสดงให้เห็นมาแสดงให้รู้สึก

เสียงตึ้งเนี่ยผมว่าถ้าเขามาเป็นมือนึกภาพตามเลยนะมาเป็นมือคืออย่างนี้
แล้วก็พยายามแกรกแกรกตัวเองมา

เออเหมือนคาลงมาจากชั้นสอง แล้วก็กระเสือกกระสนมือตัวเองมาจนมาถึงประตู

แล้วก็พยายามมาเคาะ มาเคาะรอบห้องก่อนแล้วก็มาเคาะที่ประตู

แล้วก็มาเปิดประตูแล้วก็พยายามที่จะเอาแขนตัวเอง

ซึ่งมันสอดคล้องกับแขนตุ๊กตานางลำที่มันติดอยู่ที่ล้อรถ
ไอ้ประตูห้องเนี่ยที่บอกว่าเป็นตู้กับข้าวนะครับมันจะต้องล็อกข้างบนกับล็อกข้างล่าง

ใช่ลงกรไว้แล้วเจ้าสองเนี่ยเห็นเจ้าสามเป็นคนล็อกจริง
แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยเจ้าสองเขาก็เป็นคนไปรีเช็คอีกทีนึงว่ามันล็อกจริงนะ
แค่ถอยรถชนศาลนี่ก็ผมว่าก็คิดมากอยู่แล้วนะ

คิดเยอะอยู่แล้วนะคือปกติทั่วไปถ้าเป็นคนอย่างเราเราเนี่ย
ถ้าเราถอยแล้วเรามองไม่เห็นจริงไม่ได้ตั้งใจจริง

แล้วมันชนปึ้งแล้วลงไปดูมันกลายเป็นสารแล้วสารมันล้มมันพังขึ้นมาผมว่าคิดมากนะ

แต่เนี่ยเพิ่มเลเวลขึ้นไปคืออ๋อถอยไปแล้วไปทับตุ๊กตานางลำจริง

แขนหักแขนติดดอกยางมาด้วย

เออแต่ดีคือก็ผมว่าเขายังยังพออรุมอร่วยยังพอเข้าใจคือไม่ได้มาทำอะไรให้มันรุนแรงไปมากไปกว่านี้
หรือเขาอาจจะมาทำแต่มีเจ้าที่คุณลุงมาช่วยมากันเอา

คิดอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าพอวันนั้นนะครับเขาชนแล้วครับพี่แจ๊ค
เราไม่ยกมือไหว้เราไปกันเลยครับผมคิดว่าเหตุการณ์น่าจะเลวร้ายกว่า

เพราะว่าเขาคงจะดูที่เจตนาแหละ
อันนั้นตั้งใจหรือเปล่าแล้วขอโทษขอโพยกันหรือเปล่า
แต่บางเรื่องที่เราฟังมาหลายเรื่องเอาจริงก็หาเหตุผลไม่มีเหตุผล
ผมหมายถึงว่าผีบางตนที่โดนคนทำอะไรแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ
เช่นขับรถชนเดินผ่านชนของตกหรือไปทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจจริง
กลับโดนเล่นงานซะแบบโหหนักหนาสาหัส
หลายๆ เรื่องที่ฟังมาก็เอาถึงขั้นชีวิตก็มีถูกป่ะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วโดยเฉพาะ ตุ๊กตานางลำ
ซึ่งผมว่ามันเป็นตัวแทนของผีไทยที่ทำให้ต่างชาติรู้จักเรื่องของผีไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ ใช่ครับ

เพราะว่าด้วยท่าทางด้วยการแต่งตัวด้วยวิธีการปรากฏตัว
รำแบบไทยแขนอ่อนช้อยหน้าขาวสวมชะดา
ผมว่ามันเป็นภาพจำของผีไทยที่ต่างชาติทั่วโลกรู้จัก

ต่างชาติบางคนถึงขนาดสะสมโมเดลตุ๊กตานางรำ

เป็นโมเดลจริงเลยนะเขาคิดว่าเป็นของเล่น

แต่มันอาจจะยังไม่ได้ปลุกเสกอะไรแต่ก็จะมีบางคนที่แบบไม่อยากซื้อ

นี่คือเรื่องของโอ้โหนางลำเล่ากี่ครั้งน่ากลัวทุกครั้ง
จริงๆแล้ว พี่แจ็คโทษทีครับอือฮึ
หลังจากกลับจากกรุงเทพอะครับ ดูเหมือนเรื่องจะจบอืม

จำวันแรกที่เขามาถึงได้ใช่ไหมครับพี่แจ๊ค ครับ
แล้วเขาต้องไปเที่ยวในเมือง
ปรากฏว่าทั้งสี่คนเนี่ยครับ ไปเที่ยว แบบผู้ชายผู้ชาย

เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าสามที่ เกิดขึ้น อืม
ปรากฏว่าเขาไปเที่ยวแบบผู้ชายเนี่ย
แล้วเขาไปได้รู้จักกันกับน้องที่เขาไปไปเจอครับ

แล้วก็ปรากฏว่าตัวละครนี้ตัวละครผู้หญิงคนนี้ก็มาร่วมงานแต่งด้วย
ก็คืออยู่ในทุกเหตุการณ์กับเจ้าสามอะครับ
สามอยู่ไหนก็คือมีผู้หญิงคนนี้มาผัวพันอยู่ด้วยตลอดครับ

ถึงขั้นที่ว่าเขาต้องนั่งเครื่องบินกลับกรุงเทพกันนะครับ

อยู่เพื่อน้องคนนี้เลย นะครับ อืม
แล้วก็คืนที่ หนึ่ง สอง สี่เนี่ยกลับกรุงเทพกัน

เจ้าสามก็ลงทุนไปเช่ารถต่อเลย นะครับ อืม
แล้วก็เพื่อที่จะได้แบบอยู่กับน้องน้องคนนี้นะครับ
แล้วก็กล่าวว่าเดี๋ยวคืนนี้ จะไปอยู่กับน้องเขานะครับ
ไปหาโรงแรมมาอยู่ด้วยกันนะครับ
ก็หลังจากที่แยกย้ายกันกับเพื่อนทางเจ้าบ่าวเองก็
ไปบ้านเจ้าสาวไปอยู่ที่นั่นก่อนนะครับ
ก็จริงแล้วบ้านบ้านเจ้าสาวไม่ได้เป็นคนที่จังหวัดนี้

แต่ว่าอำเภอเขาใกล้เคียงกันมาติดกันเหมือนชายแดน นะครับ อืม
ก็ปรากฏว่าเจ้าสามเนี่ยได้ลงโรงแรมเลยล่ะ
เดี๋ยวคืนนี้จะไป กับน้องเขาที่นั่น นะครับ อืม

เขา ขับรถกลับ หลังจากแยกย้ายเพื่อนนะครับ อืม
ขับรถกลับที่บ้านพักของของเจ้าสาว อืม

เขาพูดขึ้นมา บอกว่า
พี่เนี่ยไอ้สามมันจะเป็นอะไรไหม
ผู้หญิงคนนี้ ก็เพิ่งเคยเจอ

แล้วจะไว้ใจกันขนาดนั้นได้ยังไง
อย่างน้อยเนี่ย ของเนี่ยมันก็ต้องดูแลไหม
คือคือเจ้าสาวเนี่ยหน้าที่ของเขาอะครับคือถ่ายรูป
เอากล้องกล้องเขากล้องถ่ายรูปตัวเป็นแสนนะพี่แจ๊ค

เชื่อไหมว่าเพื่อนอีกสามคนหรือแม้เจ้าบ่าวเองเนี่ย

แต่ปรากฏว่าเขากล้าฝากไว้ที่น้องผู้หญิงคนนี้ นะครับ
พอถึงพอถึงช็อตที่ทางเจ้าสาวครับ
คุยกันทางเจ้าบ่าวว่าเออพี่เอาไงกันดี
อย่างน้อยเราไม่ขาดเพื่อนแล้วกัน

แล้ว อย่างนี้เราไปเอาของที่มีค่ามาจากไอ้เจ้าสามดีกว่า
อย่างน้อยของมีค่าอยู่กับเราไม่หายแน่นอนนะครับ
แล้วจะไปอยู่ยังไงก็ไปอยู่กันนะครับ
เจ้าบ่าวเนี่ยก็เลยโทรหาเจ้าสามบอกว่าอยู่ไหน
เจ้าสาวก็เลยบอกว่าอยู่โรงแรมนี้โรงแรมนี้ตรงนี้
ตัวเจ้าบ่าวครับหลังจากส่งตัวภรรยาเขาแล้วครับ
เขาก็เลือกที่จะขับรถไปหาเพื่อนเพื่อที่จะเอาของกลับมานะ ครับอืม
จากจุดที่เจ้าบ่าวอยู่กับจุดที่เจ้าสาวไอ้เจ้าสามอยู่ ไปได้สามทาง อืม
เจ้าบ่าวเขาก็เลยเลือกเวย์นั้นนะครับ
ก็ขับรถไปไปถึงใกล้ถึงที่จุดหมายแล้ว
ปรากฏมองไปด้านขวามือเป็นป่าครับพี่แจ๊ค

เป็นป่าแบบมืดไม่มีคนเลยคือทางระหว่างทางมาก็คือว่ามืดแทบจะไม่มีรถสวนมาเลยครับพี่แจ๊ค
หายังไงก็หาไม่เจอแล้วก็ ด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนนะครับ
ก็ถามว่าไอ้เจ้าสามนี่มันเล่นอะไรของมันวะมัน มันมันเป็นอะไรมัน อืม
จริงแล้วเขาไม่กลัวว่าปักหมุดผิดจุดหรอก
เขากลัวว่าเจ้าไอ้สามเนี่ยมันโดนผู้หญิงฆ่าปาดคอแล้วชิงทรัพย์ไปแล้วหรือเปล่า
ก็เลยโทรกลับหาเจ้าสาม ปรากฏว่าเจ้าสามเขาก็รับสาย นะครับ ครับ อืม
ก็รับสายแล้วก็บอกเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ยก็รอมึงมาเนี่ยเมื่อไหร่จะมา
บอกเจ้าบ่าวก็บอกว่าเออมาถึงแล้วเนี่ยที่ที่ปักหมุดเนี่ยแต่ไม่เห็นเลยไม่เห็นเจอเลย
หายังไงก็โทรหาไอ้สามอีกทีหนึ่งบอกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
หาไม่เจอเลย เจ้าสามนึกขึ้นได้บอกว่าเอ้ยก่อนมาถึงโรงแรมเนี้ย
เห็นป้ายสัญญาณไฟจราจรที่เป็นระวังคนข้ามถนนนะครับ อ่า
ตรงนี้ไอ้เจ้าบ่าวเขาก็เลยอ๋อเหมือนขับผ่านมา
ก็เลยขับวนกลับไปปุ๊บปรากฏว่าเจอโรงแรมนี้ครับ อืมอืม
แจ๊คก็โรงแรมเป็นสภาพเหมือนตึกแต่ว่าอยู่ในอยู่ในที่พื้นที่ห่างไกลครับ อืม
อ่าพอมาถึงเนี่ยไอ้เจ้าบ่าวครับจอดรถอยู่หน้าหน้าโรงแรมติดถนนนะครับ
แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งเลยว่าล็อกรถหรือเปล่าสาเหตุที่ต้องล็อกเช็คว่าล็อกอีกทีหรือเปล่า
เพราะว่าโรงแรมมันมืด แทบจะไม่มีไฟเปิด แล้วก็รถที่มาจอดในโรงแรมเนี่ย
ไม่มีแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วก็อะโอเคเอายังไงดีวะ
ก็เลยโทรหาไอ้สามอีกทีหนึ่งบอกว่าเออมาถึงแล้วเอาของมาอะไรแล้วกัน
แต่ว่าคืนนี้ก็คงปล่อยเพื่อนแหละเขาอยากอยู่ของเขาก็ให้เขาอยู่ของเขาไป
เจ้าสามเขาก็ลงมา ถือของมาให้ ไอ้เจ้าบ่าวก็ถามว่าสาม
มึงอยู่ไปได้ยังไงเนี่ย บอกว่า ทำไมมีอะไรเหรอ อืม
บอกมึงไม่เห็นเหรอว่ามันแปลกๆอะ มืดก็มืดคนก็แทบจะไม่มี
กลับเถอะ เรียกเพื่อนกลับเลยนะ เจ้าสามเขาผ่านไปบอกเออจริงด้วยว่ะ
สังเกต เพราะว่าตอนเขาเข้ามาครับมันก็ยังไม่ได้มืดมากแต่
เพราะว่ากลางคืนแล้วเนี่ยมันมืดจนแบบว่า เอ่อน่ากลัวครับพี่แจ๊ค อืม
ก็ลังเลอยู่พักนึงลังเลอยู่พักหนึ่งก็เอาไงดีวะบอกเอางี้
เดี๋ยวไปนอนบ้าน เมียกูก็ได้ อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่พักที่อื่น อืม
ที่มันใกล้กับตัวเมืองแล้วมันที่มันที่จะดูน่าปลอดภัยมากกว่านี้ครับ
ไอ้เจ้าสามเขาก็โอเคเห็นด้วยเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
จะขึ้นไปเก็บของแล้วก็เรียกน้องเขาออกมาด้วยแล้วเดี๋ยวจะขับรถตามกันไปนะครับ
โรงแรมนี้คือเขาใช้คีย์การ์ดครับพี่แจ๊ค การจะลงมาข้างหน้าข้างข้างล่างอะครับพี่แจ๊ค
ก็ต้องใช้คีย์การ์ดแตะประตู ของโรงแรมเพื่อที่จะออกมาข้างนอกนะครับอืม
นั่นหมายความว่าห้องข้างบนเนี้ยคีย์การ์ดมันถูกดึงออก แล้วแล้วน้องผู้หญิงคนเนี้ยครับ
ก็อยู่ในห้อง โดยที่ไม่มีไฟ ไม่มีแอร์อะไรด้วยเลย
ปรากฏว่าเจ้าสามก็พอถึงห้องปุ๊บเอาคีย์การ์ดแตะที่ประตูเปิดเข้าไปเนี่ย
ปรากฏว่าเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ครับนอนคุมโปรงอยู่ แล้วก็ตัวสั่น อืม
แล้วพูดว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว อืม
น้าสามก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูว่าเฮ้ยหนูหนูเป็นอะไร

เจ้าสามก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วเอาไงดี
เก็บของแล้วกันไปเราเราออกจากที่นี่กันเถอะ
หลังจากที่เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกจากโรงแรมอะครับ
คือโรงแรมมันไม่มีลิฟต์ครับพี่แจ๊คเพราะสูงประมาณสักสี่ห้าชั้น
ว่ามันไม่มีลิฟต์อะครับคือเลยต้องเดินลง
จังหวะที่เขาเดินลงมาครับมาด้วยกันกับน้องผู้หญิงอะครับ
ก็ปรากฏว่าสวนกันกับชายแก่คนหนึ่ง ถ้าสวนกับชายแก่ธรรมดาก็ดูไม่น่ากลัว
แต่ที่มันดูน่ากลัวกว่าก็คือว่าถือท่อแป๊บ
ถือท่อแป๊บมาอ่า ครับ ครับถือท่อแป๊บครับพี่แจ๊ค
แล้วก็ด้วยความที่สามครับเขาก็สงสัยว่าถือท่อแป๊บขึ้นมาข้างบนทำไม อืม
เจ้าสามก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งแบบยืนระหว่างแบบสวนกันนะครับ
เขาก็หันคอไปดูครับ ปรากฏว่าชายแก่คนนั้นเขาก็สวนหันมามองเช่นกัน
เราก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบวิ่ง
ไปขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วก็กลับเลย
ก็คุณจงกุญแจวางไม่เอาเงินมาจำออกจากตรงนั้นเลย

ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สติไม่ดีล่ะ
ผิดปกติอยู่แล้ว ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้ามา
พยายามที่จะทำร้ายคนที่มาพักอาศัยที่นี่ล่ะ

ก็อยู่ดีดีเอาท่อแป๊บฟาดหัวนี้ก็คือตายเหมือนกันนะ อ่า อืมอืมอืมอืม

ก็หลังจากที่ ไปที่บ้านของเจ้าสาวกันเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ไปไปมามาเที่ยวไปเที่ยวมา

กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนกันกับเจ้าสาว
ถึงขั้นตามมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยเลย นะครับ
ตามมาด้วยยังไงตามมาอยู่กินกันอย่างดีเลยนะครับพี่แจ๊ค
แล้วก็เจ้าสามเนี่ยไปเงินเลี้ยงดูอย่างดี นะครับ
ด้วยความที่พอมันระยะเวลามันผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนเข้าไปแล้วเนี่ย อืม
คุณแม่ของเจ้าสามอะครับก็เลยโทรมาหาไอ้เจ้าหนึ่ง
บอกว่าไปทำอะไรกันมา ตอนที่หลังจากกลับมาจากจังหวัดเนี้ย
ที่ภาคเหนือหลังจากกลับมาจากงานแต่งเนี่ยกระสามันเปลี่ยนไปนะ
บอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงแม่คือเจ้าสามเขาก็ทรงเขาจะทุ้มๆหน่อย
แต่ปรากฏว่าเจ้าสาวนี่ผอม หน้าตอบขอบตา ค้ำเลย นะครับ
คือคุณแม่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อนิดนึงก็ก็เชื่อว่าลูกชายเขาเนี่ยน่าจะต้องโดนของ นะครับ อืม
ก็เลยไปปรึกษาพระนะครับ ปรึกษาพระเอาชะตาปีเกิดเนี่ยเอาไปให้พระดูว่าเนี่ยลูกชายฉันเป็นอะไร
ก็ปรึกษาทางพระครับอันนี้คือคุณแม่เขาเล่าให้หนึ่งฟังหนึ่งเล่าให้ผมทีหนึ่ง
เขาบอกว่า ลูกชายเนี่ยโดนของ นะครับแล้วก็ ของเนี่ยมันเป็นของของประเทศเพื่อนบ้านด้วย นะครับ
วิธีแก้ก็คือได้แต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแบบธรรมดาคือมันทำอะไรไม่ได้ครับ
เราได้แต่ได้แต่ประพฤติดีจนจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมกับคนนี้ครับคืออารมณ์มันจะประมาณนั้น
เพราะว่าจุดประสงค์หลักของผู้หญิงคนนี้ครับที่ที่เข้ามาเนี่ย
เพื่อทำให้เจ้าสามเนี่ยรักหลง
เพราะว่าระหว่างระหว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ

ถึงขั้นให้เงินไปทำศัลยกรรมที่ ต่างประเทศเลย

ซึ่งมันแปลกมากกับคนที่เพิ่งเจอไม่กี่ วัน

จนแล้วจนรอดเนี่ยหลวงพ่อก็บอกแค่ว่า
ไม่มีอะไรมากหรอกคงไม่ถึงชีวิต

พอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะหมดไปเองแล้วก็จะหายไป

จนถึงจุดหนึ่งที่สาม
เขาเริ่มไม่มีอะไรให้น้องเขาแล้วครับ
น้องเขาก็หายไปจากชีวิตเจ้าสามเองเลย
สิ่งที่สังเกตเห็นได้เลยก็คือว่า

อันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าที่เขาไปเที่ยวแบบอาจจะต้องมีแบบเปื้องผ้าผู้หญิงใช่ไหมครับ
เจ้าสามบอกว่า สังเกตที่หลังแผ่นหลังของน้องผู้หญิงครับ
ที่เขาสักมันดูเหมือนไม่ใช่รอยสักที่เราเห็นแบบยันเก้ายอด

อัคระเนี่ยมันเป็นเหมือนของทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับ

ใช่เราก็เลยคิดว่าน่าจะชัดเจนแล้วแหละว่า
อันนี้น่าจะโดนของของประเทศเพื่อนบ้านเล่นงานเขาให้

ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์โดยรวมที่เพื่อนกลุ่มหนึ่ง

ที่จังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคเหนือก็แล้วกัน
ปรากฏว่าเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือไป ไปถอยชน
โดนสารเป็นสารตายาย
แล้วก็ไปทับเอาตุ๊กตานางรำ

เพราะดูเหมือนว่าอย่างที่คุณกายเล่า
มือมาแบบผิดรูปผิดร่าง ใช่ใช่
หลังจากที่เหตุการณ์นั้นเคลียร์จบปุ๊บ

คือหนึ่งในเพื่อนกลุ่มนั้นเนี่ย

กับผู้หญิงคนหนึ่งก็แล้วกัน

ถึงขั้นพามาอยู่ที่บ้าน

ท้วมทำไมอยู่ผอมไป

เขาปฏิบัติกับแม่ของคุณสามยังไง

เขาใช้ชีวิตตามปกติครับพี่แจ๊ค

ก็เหมือนกับเหมือนมีผู้หญิงคนนี้มาอยู่ในชีวิตของบ้านหลังนี้ไปเลย
งงนะใช่ลูกไปงานแต่งกลับมาโทษนะได้เมีย

และที่สำคัญคือสูบแต่ทรัพย์สมบัติเอาแต่เงิน

แล้วพอแก้ของได้หรือว่าทำปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไป

เหมือนกับของที่เขาทำมันค่อยคลาย

เพราะว่ามาหลอกเอาทรัพย์สมบัติ
แต่คนทำแบบนี้นะส่วนมากนะจบไม่สวย

แต่พอเวลาผ่านไปเดี๋ยวเขาก็จะได้รับผลกรรมของเขาเอง

ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ชาวสถานีผีดุอย่างพวกเราได้ฟังกัน

และวันนี้แขกรับเชิญในสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

เคยมาในรายการสถานีผีดุของเราแล้วเนี่ย

ครั้งแรกเขามาพร้อมกับเรื่องศพสยอง
ครั้งที่สองเข้ามาพร้อมกับเรื่องดีก็ได้ร้ายก็เป็น
คงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
ยินดีต้อนรับป้าแมวครับ

ยังคงเป็นสาวน้อยแห่งล้านนาเหมือนเดิม

วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดี
ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดศักราชมาเดือนแรก
แมวก็มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง

แล้ววันนี้มาพร้อมกับเรื่องเล่าที่จะเอามา
ฝากชาวสถานีผีดุของเราเหมือนเดิม

แมวครับเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
ผมว่าป้าแมวมีคำตอบให้กับทุกคนอยู่แล้ว ใช่
ครั้งนี้ป้าแมวมาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่า
เอาของกูคืนมา

เรื่องนี้เป็นเรื่องของใครครับป้าแมว
เดี๋ยวเรื่องนี้ป้าขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่า
เป็นเรื่องเล่าของป้าพินฝากมาเล่าแล้วก็
เจ้าของเรื่องเล่าเรื่องที่เป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ย

นับเป็นวิญญาณดวงหนึ่งที่ ยึดติด
แล้วก็มีความแค้นมาก

มันจะมีหลายตอนที่มันความรู้สึก

แล้วก็เศร้าหมองแล้วก็มันปนเปย์กันนะพี่แจ๊คพี่แจ๊คลองฟังดูนะคะ มันเป็นเรื่องของป้าแก้ว กับ ป้าวันดี
คือป้าแก้วเป็นคนพี่
ป้าแก้วเนี่ยจะเป็นมีลักษณะเหมือนเป็นแม่ค้า

จะเหมือนคนมีฐานะในระดับหนึ่ง

ในลักษณะของแม่ค้าเนาะ ก็
แกเป็นคน อัธยาศัยดี

แล้วก็แกมีฐานะร่ำรวย
แกจะมีน้องสาวต่างต่างแม่คนหนึ่งอะ

คือป้าวันดีนี่เป็นคนลักษณะเป็นคนสวย

มีอาชีพออกเงินกู้

แต่ว่าใครอย่าผิดนัด
คือผิดนัดปุ๊บไม่มาถ่ายถอนโอเคยึดเลย
ยึดแล้วก็ไม่มีใครกล้าจะทำอะไรแก
เพราะว่าแกเลี้ยงนักเลงตามตามคนออกเงินกู้ทั่วไปแกเลี้ยงนักเลงแล้วก็ดูสองคนพี่น้องเนี่ยเหมือนเหมือนรักกันดีอะนะ ป้าแก้วแกมีสามีคนหนึ่งชื่อตาทอ

ทะเบียนอะไรก็ไม่ได้จดคืออยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งตาทอนเขาจะมีไปซื้อที่อยู่บ้านสวน

นะนานมาหากันทีนึง
ป้าแก้วกับป้าวันนี้ไม่มีลูกทั้งคู่

แกก็เลยรับเด็กผู้ชายคนนึงมาเป็นมาเป็นบุตรบุญธรรม
แล้วแกก็เลี้ยงอย่างดีแกรักมากเลย

ตอนที่ป้าแก้วออกไปค้าขายเนี่ยป้าพินเนี่ยก็จะสนิทกับป้าแก้วใน
สนิทสนิทเยอะอยู่เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงลูกให้แทนแก แล้วด้วยความที่
แกแกรักน้องมาก แล้วก็ตาทอนนี่ก็ไม่ค่อยได้มาหากัน
รับเป็นห่างกันไปแต่ก็นานมาทีก็ไม่ได้มีความผูกพัน
อะไร แกก็แก่ลงทุกวันด้วยความคิดของคนเป็นแม่เนอะ
เลี้ยงมาก็รัก น้องก็ยังเล็กอยู่ แกก็เลยอยากมีคนนึงอะ
ที่ดูแลน้องแทนแกในช่วงที่แกแก่ตัวลงไปหรือแกเป็นอะไรไป
เนี่ยค่ะแกก็นึกถึงน้องสาว แกก็ เคลียร์งานเรื่องค้าขาย ครับ
อะไรเสร็จแกก็ไปหาน้องที่บ้าน ก็ไปคุยกับป้าวันดีว่าจะขอ
ฝากผีฝากไข้น้องเนี่ยถ้าแกเป็นอะไรไปเนี่ยแกขอ ยกทรัพย์สมบัติ
ที่เป็นเงินส่วนหนึ่งเนี่ยให้ป้าวันนี้ไว้ แล้วก็ แกมีบ้านที่ อ่า
อยู่เนี่ย ที่แกอยู่ทุกวันนี้ แกจะเอาชื่อป้าวันดีเข้าเข้าใส่
โฉนดสมมุติถ้าวันไหนวันไหนแกตายไปถ้าน้องผู้ชายโตมา
ก็ ก็โอนคืนให้ไปส่วนทรัพย์สินสมบัติที่แกให้เป็นเงินทองก็ก็เอาไปเลยแกไม่ว่า
ก็ตกลงตามนั้นนะคะก็ไปทำไปทำที่ดินเลยนะไปโอนชื่อป้าวันดีใส่เป็นชื่อร่วม
เป็นชื่อร่วม แล้วก็เหตุการณ์นั้นก็ก็อยู่กันมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ทีนี้มีมีอยู่วัน สามีของป้าวันดีนี่เสียชีวิตเสียชีวิตไปได้ไม่นานเนาะ
วันดีก็มาขอนอนกับป้าแก้วบอกว่า ตามความเชื่อของคนทางเหนือ หรือหรือทุกทุกภาคอะเชื่อกันว่า
วิญญาณตายไปสามวันเจ็ดวันเนี่ยเขาจะกลับมาเก็บรอยเท้าใช่จะกลับมาเก็บรอยเท้าเขาป้าวันดีมันก็กลัว
ก็เลยมาขอนอนกับพี่สาว ป้าแก้วก็ ให้น้องนอนด้วยก็มานอนอยู่ด้วยกัน
คืนนั้นก็อากาศอบอ้าวเนอะอากาศอบอ้าวร้อน ก็ชวนกันมานอนนอกชานสองคนมานอนนอกชาน
นอนคุยกันไปคุยกันไปก็หลับ ทีนี้พอตกตอนดึกป้าแก้วก็สะดุ้งตื่น
ก็เหลียวมองหาน้องไม่เจออืมไม่เจอก็ได้ยินเสียงคางคางแบบคนร้องไห้ครับอ่า
อยู่ห้องครัวข้างหลัง แกก็ลุกไปดู ไฟก็ไม่ได้เปิดอะเนาะ
แวบนึงเนี่ยแกเห็น ป้าวันดีเนี่ยนั่ง หันหลังแล้วเหมือนซบหน้าลงกับท่อนแขนเนาะ
แล้วก็ร้องไห้ อืม ร้องไห้บอกเอาของมึงขึ้นไปเอาของมึงขึ้นไป
กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วแวบแรกที่ป้าแก้วเห็นนี่ก็คือ
เหมือนมีคนเงาดำล้อมป้าวันนี้อยู่
แกก็ตกใจว่าเป็นจะเป็นโจรเป็นอะไรแกเปิดไฟปุ๊บไอ้เงานั้นก็หายไป
ก็เป็นป้าวันดีนะนั่งร้องไห้ซบหน้าหัวยุ่งกระเซอะกระเซิงเนี่ยค่ะ
แกก็ถามน้องเนอะแล้วก็ประคองมาที่ที่นอน
ก็ปอบจนกระทั่งป้าวันดีสงบแล้วก็หลับไป
แกก็นั่งเฝ้าน้องจนแกเองก็ผลอยหลับไปทั้งคู่
ทีนี้ตื่นเช้ามาป้าวันนี้ไม่อยู่แล้วกลับละ
กลับแล้วแกก็นึกว่าเออเดี๋ยวแกเคลียร์อะไรเสร็จขายของรอบนี้เสร็จ
แกจะไปไปตามที่ว่า มีมีเรื่องอะไรถึงมาร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วป้าแก้วเนี่ยแกจะมีคนรู้จักอีกคนนึงชื่อยายเป้า
เป้าเนี่ยเขาเป็นคนมีลูกหลานนะพี่แจ๊คแต่ลูกหลานไม่เลี้ยง
เอายายเป้าไปฝากไว้สงเคราะห์คนชรา อืม
ด้วยความที่ยายเป้ามันแข็งแรงเนอะคนแก่ถ้าแข็งแรงเนี่ยเขาจะไม่ขังอะไรอะ
ก็ไปมาหาสู่ป้าแก้วแกก็สงสารเนอะว่าลูกหลานไม่เอา
เวลาออกมาหาป้าแก้วที่บ้านแกก็จะให้เงินให้ทองขากลับอะขากลับ
เป้าได้เงินได้ทองกลับไปทีนี้แกก็ได้ยายเป้าเนี่ยหายไป
หายไปหลายวันเลยจนกระทั่งแกได้ข่าวว่ายายเป้าเนี่ยไม่สบาย
อาการไม่สู้ดีเท่าไหร่ แล้วคืนมีอยู่คืนนึง
หลับไปแล้วประมาณสัก ตีหนึ่งตีสองนี่แหละ
แกก็ได้ยินเสียงหมาหอนแกก็สะดุ้งตื่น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
แนบฝาบอก อย่าไปไหนกับวันดีนะ ชะตาขาดแล้ว ยายเป้าพูดสองรอบ ป้าแก้วก็กลัวมากเลยสักพักหนึ่งก็เงียบไป ครับ
แกก็คุ้นคิด ยายเป้ามาหาแกพูดแปลกๆเนาะ
แกก็เลยไปหาป้าพินก็ไปเล่าให้ฟังว่าเจอผียายเป้ามาหลอกไงเนาะ
แล้วก็คุยเรื่องที่ป้าวันดีมีอาการแปลก
พินก็อึกอักอึกอักสักพักหนึ่งพี่แจ๊คก็เลยเล่าให้ป้าแก้วฟังว่า
ที่ตลาดเขาลือกันนะว่าที่ผัวป้าวันดีตายเนี่ยอ่าที่
แล้วก็แกไปยึดทรัพย์สินคนนั้นคนนี้อะเนาะอ่า อืม
แล้วตำรวจก็เอาผิดป้าวันดีไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน
แก้วกลับมาก็ด้วยความสังหรณ์เนอะ เพิ่งมารู้ได้อีกด้านหนึ่งของน้องอะ
แกก็คิดอะไรไม่รู้ เคลียร์งานเสร็จแกก็ไปหาน้องเลย
แกก็ไปแห่ว่าอ่าคือแกมีที่สองผืนอะ
แกจะขายที่ตรงเนี้ยที่อยู่เนี่ยแล้วได้เงินไปปลูกอยู่อีกแปลงหนึ่งที่แกซื้อไว้ใหญ่กว่า อืม
แล้วก็จะขอ ป้าวันดีโอนคืนให้ แกไม่ยอม ครับ
แกบอกว่าโอนให้แกแล้ว ก็คือเป็นของแก แกไม่คืน อืม
ก็ทะเลาะกันนะคะป้าแก้วก็บอกว่าแล้วที่สัญญาไว้แหละแกก็บอกไม่
ไม่ใช่ลูกแก โอ้ แกไม่ได้รักแกไม่ได้ผูกพัน อืม
ก็ถ้าตายไปก็ก็แล้วไปแล้วส่วนเงินที่ให้แกไว้อะ
แกก็จะแบ่งให้ไอ้เด็กนั่นก็ตามที่แกเห็นสมควร
ป้าแก้วเสียใจมากเลยพี่แจ๊คแกร้องไห้แกนั่งรถมาแกร้องไห้มาตลอดทางเลย
ร้องไห้แบบแกเสียใจอะคือคนที่ทำแบบนี้กับแกก็คือน้องที่แก
พี่น้องกัน แล้วไว้ใจด้วย อืม ใช่ ใช่
เสียใจมากเลยแกร้องไห้มาตลอดทางเลยร้องไห้ร้องห่มมาตลอดทาง
กลับมาถึงบ้านแกก็คุ้นคิดจะทำยังไงดีแกคือแกพลาดไปแล้วอะเนาะครับ
จนกระทั่งแกก็เลยวางแผน อืม อ่าเลยวางแผนแล้วก็
กลับกลับไปหาป้าวันดีไปก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน
แกจะขอแลกไอ้ที่แปลงที่แกอยู่เนี้ยอืม
แกขอคืน แล้วแกจะยกที่แปลงอีกแปลงหนึ่งอะที่สวยๆนะให้ ครับ อืม
ป้าวันนี้ก็นัดนัดกันจะไปดูไปดูที่ ครับ ทีนี้ก็
ไปหาน้องจนกระทั่งป้าพินมามาได้ข่าวว่า
แกเอารถไปชนคอสะพาน อืม คือตรงที่ป้าแก้วนั่งเนี่ย
โดนพวงมาลัยกระแทกตรงหน้าอกค่ะ อืม
ก็เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลไป
แล้วแกก็อาการหนักอะพี่แจ๊คอาการหนักมากเลย
สายระโยงระยางพูดจาอะไรไม่ได้เลย

นอนมาได้นานอาการป้าแก้วก็ไม่ดีขึ้นนะเนาะ
ป้าวันนี้ก็ขออนุญาตหมอขอเข้าไปเยี่ยมพี่

แกก็เข้าไปคุยอะไรกับกับป้ากับป้าแก้วไม่รู้อะ
ป้าวันดีก็เข้าไปคุยอยู่ข้างเตียงเนี่ยคุยคุย

พินก็ขอเข้าเยี่ยมหมอก็ให้เข้าไป

น้ำตาแกจะไหลลงสองหางตา
น้ำตาแกจะไหลตลอดเวลาเลย ครับ

ในป้าพินก็ไม่ทันที่พูดสั่งเสียอะไรอะ
แกก็จากไปในสภาพที่ตาไม่หลับค่ะ

ในบ้านของพี่สาวของป้าแก้ว

ป้าวันดีเข้ามาจัดทรัพย์สมบัติอะไรก็จัดจัดการหมด อืม

พร้อมทรัพย์สินของแกที่เหลือทั้งหมด ครับ
แต่ป้าพินเขาจะใช้วิธีตามกฎหมายเลย

คือคือเหมือนแกเป็นคนซื่อสัตว์อะเนาะพอป้าแก้ว
พอป้าวันดีย้ายเข้ามาอยู่บ้านป้าแก้วไม่นาน

วันดีถึงได้รู้ว่าสองคนอยู่กันเหมือนผัวกับเมีย

แต่ป้าพินเขาก็ยุ่งไม่ได้ ยุ่งไม่ได้
มาอยู่บ้านป้าแก้วได้ไม่ถึงเจ็ดวันเลยพี่แจ๊ค
ที่นี่คือน่าจะเป็นป้าวันดีมันไปเล่าให้ป้าพินฟังนะว่า
คืนนั้นฝนตก

แล้วก็นอนหลับไป
พอมีเสียงหมาหอนเริ่มขึ้นปุ๊บเนี่ย

มันได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมา อืม
ก็พอหกพองกหัวจากที่นอนอะ
มองไปตรงประตูห้อง ครับ

พอมองออกไปเป็นป้าแก้ว
แกมาในสภาพที่แกตายแบบ

แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบตรงอก

เหมือนแกเค้นคำพูดเนอะ

บอกให้เอาของของครูคืนมา

พอหันไปตาทอนก็บีบคอตัวเองพี่แจ๊ค

ถูที่นอนเหมือนคนพยายามหายใจอะ

แล้วมีน้ำเลือดไหลออกมาตลอดเวลาว่า

ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับสู่ปกติ
ป้าวันดีก็ลุกขึ้นมาหายใจเฮือกใหญ่เลย

ตาทอนลุกขึ้นมาได้
หายใจเต็มปอดปุ๊บ

ป้าวันดีก็จะข้ามรั้วมาคุยกับป้าพินตลอดเวลาเลยว่า
ป้าแก้วมาหาทุกวันเลยเนี่ย

แล้วบอกว่าสักวันหนึ่งถ้ายังเป็นอย่างนี้แกตายแน่
ป้าวันดีก็บอกว่าทุกครั้งที่ชะเง้อดูตอนดึกอะลูกดึกดึกอะ

เห็นเหมือนป้าวันดีดิ้นทุลุนทุลายร้องร้องอยู่ในบ้านอะ อืม
แกก็เลยแนะนำให้ ป้าวันดีว่า
วันนี้ต้องคืนของทุกอย่างให้ป้าแก้วนะ
เหมือนแกได้อะไรมาแกไม่เอามาไว้กับตัวเลย
ทุกวันนี้แกค้าขายชีวิตแกมีความสุข
อยู่ดีมีสุขแกไม่เคยเห็นป้าแก้วมาหาอีกเลยทั้งที่ลูกชายอยู่ด้วยเนี่ย

ก็แนะนำให้ป้าเวนดีเนี่ยคืนของทุกอย่างให้ป้าแก้วไป อืม
แล้วไปขอขมาป้าแก้วเสีย
เพราะว่าศพป้าแก้วตายหง
เขาไม่ได้เผา ฝังอยู่ที่ป่าช้า
ไปไปขอขมาป้าแก้วไปทั้งคู่เลยทั้งตาทอนทั้ง
แต่เท่าที่ป้าพินพูดนี่ก็คือ
ป้าแก้วไม่ได้เอาจริงเอาจังกับตาทอนเท่าไห
เพราะเหมือนกับว่าแกไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับตาทอนเลย
เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วอะไรวะ
แกก็แค่ อาจจะโกรธที่ว่าอ๋อมึง แอบเป็นชู้ กับน้องกู หักหลัง
เพราะว่าป้าวันดีไป พูดกับป้าพินว่าเขาอะแอบเป็นชู้กันตั้งแต่อยู่บ้านสวนแล้ว
วันดีมันก็คิดคิดหนักก็ค่ะว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ทำอะมันตายแน่มันตายแน่
พอดีตาทอนมาเก็บของแล้วก็มาบอกให้ป้าพินฟังว่าเขาจะบวช
คือป้าแก้วไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขาอะนะแต่คำพูดที่ว่าเอาของกูคืนมาเนี่ยมันวนอยู่ในสมองตลอดไม่ได้นอนเลย

ป้าดีก็บอกว่างั้นขอตาทอนไปส่งไปทำพิธีที่วัดที่ป่าช้า
เพราะว่าบอกสับปะเหลอไว้แล้วค่ะว่าจะมาทำพิธีขุดศพพระแก้วนะ
แล้วก็จะมาทำพิธีขอขมาแล้วก็ จะคืนของอะไรให้ทั้งหมดเนาะ อืม อืม
ตาทอนก็คิดว่าเออก่อนบวชก็ก็ไปจะได้ตัวเองก็จะได้ไปขมาป้าแก้วด้วย ครับ
ก็ไปที่ป่าช้า แต่พอไปถึงอะด้วยความที่ตาทอนเขาก็ไม่โง่เนาะก็ผ่านเรื่องพวกนี้มา
มันไม่ใช่มาขอขมาพี่แจ๊คมันมาสะกดวิญญาณป้าแก้วโดยเฉพาะเลย
หมายถึงว่าป้าวันดีตั้งใจจะมาสะกดวิญญาณใช่อุ้ย
คือมึงมาหลอกกูคือแกก็ฮึดสู้อะเนาะ มันทรัพย์สมบัติอยู่ในมืออะพี่แจ๊คมันไม่อยากคืนแล้ว

ใช่มันไม่อยากคืนแล้วอะ พอตาทอนรู้ว่าอ้าว มันมาสะกดวิญญาณอะมันไม่ได้มาขอขมาอะไรอะ
ก็ทะเลาะกันกับป้าวันเดียทะเลาะกันใหญ่โตเลยสับปะเลอก็ยืนกินเหล้ารอเอามึงทะเลาะกันมึงทะเลาะกันไปอ่าตกลงกันให้ได้กูมีหน้าที่ทำพิธี

ทะเลาะกัน เสร็จแล้วแล้วตาทอนก็โมโหก็ประมาณว่า งั้นมึงทำกันไปเองกูไม่เอา อืม
กูจะรอดอยู่แล้วเนี่ยจะมาเอาชีวิตตัวเองมาคือรู้เลยว่าป้าแก้วแกอาฆาต แกแค้น แล้วพอขณะเถียงกันเนี่ยค่ะตาทอนก็สัมผัสได้ว่า มันมีบางอย่างอะ เหมือนเหมือนรับรู้ถึงความโกรธ แค้นของ คนนึงอะอืม อ่า อืม
มึงไม่รู้ตัวกันบ้างเหรอว่าตอนเนี้ยมันมีอะไรอย่างหนึ่งอะที่ทำให้กวนใจไม่สบายใจตาทอนก็ไม่อยู่คือไปละประมาณว่าไม่เอาไม่ทำ
ก็ทิ้งสับปะเลอกับป้าวันนี้อยู่ที่ป่าช้ากันสองคน ครับ
ทีนี้จะทำอะไรกันยังไงอะไม่มีใครรู้เพราะว่าตาทอนกลับมาแล้วเนอะ
ตาทอนกลับมาก็มาที่บ้านป้าแก้ว จนตอนเช้ามา ป้าพินถึงได้รู้ว่า ไอ้รถที่ป้าวันดีขับไป กับสับปะเหร่อเนี่ย ก็ขับไปชนคอสะพานที่เดิม
แล้วช่วงนั้นฝนตกเนาะน้ำป่าลง น้ำมันก็เชี่ยวน้ำมันก็ลึกมากเลยนะรถชนอย่างแรงแล้วก็พลิกตกลงน้ำไป
จนกระทั่งแกได้ยินเสียงป้าพินร้องไห้ ป้าพินก็บอกพี่แก้ว อ่า
พี่แก้วไปผุดไปเกิดนะ คือไม่ต้องทำเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
อย่าให้ พี่แก้วเป็นอย่างนี้อีกเลย ตาทอนแกก็อยากอยากบวชเนาะ
พินก็กลัวนะพี่แจ๊คแกบอกแกไม่กล้าเงยหน้ามองเลยนะ
ไม่กล้าแกไม่แกพูดแบบแกกลัวก็กลัวนะแต่แกก็ไม่อยากให้ป้าแก้วมีเวรกรรมผูกพันไปอีกไง ครับ
กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างมันหลุดไป ป้าแก้วก็หายไป ตาทอนก็
ก็บวชอะพี่แจ๊คก็อยู่จนมรณภาพเลย บวชคือบวชตั้งแต่ตอนนั้น นี้เลย
แล้วก็มรณภาพ อ่าในในวัดไปเลยคือไม่ไม่ไม่สึกออกมาอีกเลย ส่วนป้าพินก็เลี้ยงดูน้อง
ถึงเวลาก็โอนที่โอนทางเงินทองอะไรเนี่ย ทำตามคำสัญญาทุกอย่าง
ที่ ป้าวันดีได้ไปเนี่ยมันก็ ไม่มีใครเอ่ยถึงเพราะว่า
สมัยก่อนเนอะกฎหมายการไปตามสืบหาเงินทองพี่น้องอะไร
มันจะยากกว่าสมัยนี้ค่ะ เรื่องเรื่องทรัพย์สมบัติป้าวันดีเนี่ย
มันก็ลืมหายไปเพราะว่าหนึ่งผัวแกก็ไม่มีเนอะลูกแกก็มี
อืมมันมีตอนหนึ่งป้าแมวตอนที่ป้าวันดี
เข้าไปหาป้าแก้วในห้องไอซียู เขาไปคุยอะไรกันอะ
ป้าพินไปเห็นลักษณะของป้าแก้วก็คือน้ำตาไหลลงหางตาตลอดเวลาไม่พู
คือแกพูดไม่ได้ ป้าพินก็เก็บในใจว่าเอ๊ะ ก่อนหน้าที่ป้าพินจะเข้ามาเนี่ย
วันดีเป็นคนมาเยี่ยมใช่จนกระทั่งวันที่ป้าวันดีโดนผีป้าแก้วหลอก
กระทั่งแกอยู่ไม่ได้เนี่ยแกก็ร้องไห้ร้องห่มมาหาป้าพินนะคะ
แล้วก็มาป้าพินก็เลยถามว่าวันก่อนที่ป้าแก้วจะเสียชีวิตไปเนี่ย
คือป้าวันดีไปพูดอะไรกับป้าแก้วแกก็สารภาพว่าแกเข้าไปพูด
แกพูดอะนะคะว่าแกเข้าไปพูดในลักษณะขอขมาเพราะแกดูแล้วว่าพี่แกไม่รอดแน่
ไปขอขมา ไปขอขมาว่าหนึ่งขอขมาว่าได้ได้ยึดบ้านยึดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือแกขอนะไหนพี่บอกว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่ดูน้องแล้วนะคือดูจากทรงแล้วก็อาการหนัก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาสารภาพว่าแกกับตาทอนเนี่ยลักลอบได้เสียเป็นเมียผัวกันเล่นชู้กันตั้งแต่สมัยอยู่ในสวนอยู่บ้านสวนนะคะโดยที่ป้าแก้วไม่รู้
นี่คือการขอเข้ามาเหรอ อ่า
นี่คือที่ป้าวันดีพูดกับ ป้าพินฟัง แต่ในความคิดของป้าพินน่ะแกอาจจะไปเยาะเย้ยหรือแกอาจจะไปทำท่าเย้ยจนกระทั่งแบบให้รู้ว่าเออ เออ
นอกจากเงินทองที่แกได้มาฟรีๆนะกับที่ที่เอาชื่อแกเข้าไปเนี่ย แกก็ยังมี ความสัมพันธ์ลึก ลับๆกับตาทอน อืม
ซึ่งป้าแก้วไม่รู้ ป้าแก้วถึงได้ตอมใจอะค่ะ คือแกเจ็บ หนัก น้ำ อืม อืมแล้วตอนที่ป้าพิ นไปเห็นก็คือ
ตาแกไหล ใช่ ทำทำอะไรไม่ได้เลย ใช่ น้ำตาไหล เจ็บแต่ทำอะไรไม่ได้ เจ็บมากนะ
แล้วก็ถ้าคนเราไม่รู้จักคำว่าการขอขมาไม่รู้จักการกลับใจจริง
แล้วไปพูดแบบนั้นแล้วมาบอกกับคนอื่นว่าน้องไม่มีอะไรฉันเข้าไปขอเข้ามาเขา
ฉันก็แค่เข้าไปบอกฉันว่าไอ้บ้านไอ้เงินต่างที่ฉันยึดมาฉันขอแล้วนะ
ยังไงก็มันไม่มีใครได้ตรงนี้ไปแล้วฉันเอากันแล้วกันส่วนผัวแกฉันก็เป็นชู้กันมานานแล้วล่ะ
กันมานาน แล้ว ป้ายังคิดว่า เป็นการไป ซ้ำเติมแล้วก็ เนี่ย มันไม่ใช่การขอขมาไงมันเป็นการไปเยาะเย้ย
พินก็เลยสอบถามว่าไปขับรถขี่รถกันอีท่าไหนถึงได้เกิดอุบัติเหตุ
แกแบบแกเจ็บมากอะป้าแก้วคือแกเจ็บหนักกว่าป้าบันดีคนขับอะ
ป้ามณีก็พูดแค่ว่า ป้าแก้วเกิดบ้าอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ค่ะกรีดร้องแบบอาจจะโมโหอะไรไม่รู้แล้วก็ดึงพวงมาลัยจนกระทั่งรถชนกับคอสะพาน
ที่บอกว่าเข้าไปขอคำมาก็อย่างพี่แจ๊คบอก
ดูจากลักษณะที่ป้าแก้วเสียชีวิตไปแบบตา
ตาไม่ปิดเลยน้ำตาไหลตลอดเวลาน่าน่าจะ
หรือมันอาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าครับ
อันนี้ผมเดาเล่นนะตอนที่รถเกิดอุบัติเหตุ

วันดีอาจจะไปพูดแทงใจดำอะไร
ป้าแก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้จังหวะนั้นอะ

แล้วก็ทำให้รถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุ

แล้วป้าแก้วเข้าโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บไม่พอตามไปเยาะเย้ยเขาอีก
ผมว่าเหตุผลนี้ที่ทำให้ป้าแก้วอะแค้นแค้นมากกว่าการที่ตัวเอง
ผมว่าคนอย่างป้าแก้วถ้าเขาจะยกของอะไรให้ใครแล้วอะ
เขาคงแบบไม่ติดใจเรื่องของการเอาของคืนมาหรอก
เพราะว่ามันยังมีทรัพย์สมบัติอีกเยอะแยะมากมาย
แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่แค้นที่สุดกับการที่ตัวเองโดนหยาม
หยามทั้งเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดิน
แล้วก็เรื่องสามีเรื่องผัวตัวเองเจ็บปวดนะ
ค่ะแล้วก็ ตอนที่สับปะเลอกับป้าวันดีขับรถออกมาจากป่าช้าเนี่ย
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดรถถึงได้ไปชนที่เดิมอย่างแรงจนกระทั่งตกลงไป
แล้วลักษณะศพก็น่าจะตะเกียกตะกายทรมานนะคะ
เพราะเผลอไม่รู้ว่าตอนที่ทำพิธีตอนนั้นที่บอกว่าไปสะกดวิญญาณ

ถ้าทำไม่สำเร็จทั้งคู่อาจจะหนีออกมา
แล้วก็มาเจอเรื่องแบบนี้ก็ได้ไง

ผลสุดท้าย ตายไปปุ๊บเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง ใช่
ไอ้ที่ไปเหมือนกับจะดีกับชาวบ้าน

หรืออาจจะยังดูจากทรงนะ

แต่เหมือนกับตัวเองมีความโลภ

ผลสุดท้ายไอ้สิ่งที่ตัวเองสะสมมาโดยตลอดนะครับ
ก็อย่างที่เขาพูดจริงนะป้าแมว
ตายไปปุ๊บเอาอะไรไปไม่ได้
แม้แต่อย่างเดียวเสื้อผ้ายังไปไม่ได้เลย

ผลสุดท้ายก็มีแค่จิตวิญญาณที่ตอนตายอะ
เป็นความรู้สึกแบบไหน
อันนี้เป็นความรู้สึกของความทุกข์

ทุกที่ตัวเองจะมาคิดขอโทษ

และที่สำคัญคือด้วยความเป็นพี่น้อง
คำว่าพี่น้องที่เราฟังเรื่องราวมาหลายเรื่องนะครับ

เพราะเพียงแค่ทรัพย์สมบัติ

ที่ป้าพินพูดนะป้าจำได้เลยก็บอกว่าอืม
แกมองดอยสุเทพเนี่ยกับความกินแหนงแคงใจที่แกอุตส่าห์ไว้ใจน้องสาวอะ

ป้าบอกโอ้โหแกแบบแค้นมาก
แค้นแค้นของแค้นแล้วคือฝากผีฝากไข้และกับคนที่ไว้ใจที่สุด
ผลสุดท้ายเรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าป้าแก้วไม่ได้ออกมาอารวาส
ไม่ได้ออกมาตามล้างแค้น
สิ่งหนึ่งที่จะออกมาตามล้างแค้นกับป้าวันดีก็คือเวรกรรม
ถูกไหมครับทำอะไรไว้ยังไงก็แล้วแต่
สิ่งที่เราทำไว้มันก็จะย้อนกลับมาหาตัวคนคนนั้น
ไม่ว่าทางไหนทางหนึ่งคุณต้องรับมันให้ได้
ถ้าคุณเริ่มที่จะทำผิดแล้วถ้าคุณอยากเลือกที่จะเดินทางนี้แล้ว
คุณต้องรับผลของมันให้ได้ อยู่ที่ว่าผลนี้มันจะตามมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พี่น้องกันคนที่เห็นหน้ากันคนที่ไว้ใจกัน
สามารถที่จะทำกันได้นะครับแล้วก็หลายเรื่องที่เราฟังกันมา
โหดร้ายกว่าคนที่ไม่รู้จักกันอีกนะบางทีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ
เงินทองไม่เข้าใครออกใครจริง
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับของเอาของกูคืนมา
วันนี้สถานีผีดุขอบคุณสาวน้อยแห่งล้านนาป้าแมวนะครับ
มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบพระคุณนะคะ

และแขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยหล่อสมาร์ท
สาวนี่กรี๊ดกราดมากเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีร่างกายที่ นั่งอยู่ตรงนี้ฮะ

คุณอุ้งส่วนมากเราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

ตอนนั้นคุณอุ้งแนะนำตัวเองว่าคุณอุ้งทำ channel เกี่ยว กับ อ่า ใช่ครับ

เช่นกันขอบคุณที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราด้วย
ทีนี้มาถึงประสบการณ์ที่คุณอุ้งจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
วันนี้ตั้งชื่อเรื่องมาว่าเขาเอาถึงตาย

เป็นประสบการณ์ของพี่ๆที่ร่วมงานกันครับ
เขา แชร์เรื่องนี้มาแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ สลดนิดนึง
เพราะว่ามีคนเสียชีวิตในเรื่องด้วย

เพราะฉะนั้นเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ได้ครับอันนี้ก่อนก่อนอื่นขอขอบคุณเจ้าของเรื่องนะครับที่ฝากมาเล่านะครับ
เดี๋ยวขอแทนเจ้าของเรื่องว่าชื่อพี่ปอแล้วกัน

ก็เรื่องนี้เกิด ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับผม
ซึ่งเจ้าเจ้าของเรื่องเนี่ยพี่ปอเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปทำหน้าที่รับใช้ชาติก็คือไปจับใบดำใบแดง อืม
แต่ตอนนี้ตัวของคุณปอเนี่ยเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมแต่
เป็นคนเกิดอยู่ที่ศรีสะเกดเขาต้องกลับไปที่ศรีสะเกดเพื่อที่จะไปจับใบดำใบแดงนะฮะ
เขาก็เลยเดินทางกลับไปแล้วก็กลับบ้านทั้งทีเนี่ย
อยากจะนัดแนะเพื่อนที่เป็นชาวแก๊งของเขานะครับมารวมตัวกันสังสรรค์กันสักนิดนึงนะฮะ
ซึ่งแผนแผนการจับใบดำใบแดงเนี่ยจะตรงกับวันที่ เจ็ด เมษายน
เป็นช่วงจับใบดำใบแดงช่วงต้นเมษา
ใช่แต่แค่ไปไปเจอเพื่อนๆก่อนสักวันที่สี่นะฮะจะได้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับ
คุณปอเนี่ยพอเดินทางกลับเนี่ยก็เลยติดต่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งขอใช้ชื่อว่าเป็นคุณเอแล้วกันนะฮะ
คุณเอก็ได้ติดต่ออ่ารับการติดต่อจากพี่ปอซึ่งอ่าพี่ปอก็ติดต่อไปปุ๊บก็เฮ้ยเอ่อเดี๋ยวจะ กำลังหาที่พักอยู่ แล้วก็อยากจะให้แนะนำหน่อย อืม
แล้วก็จะให้เพื่อนเนี่ยไปเจอกันที่นั่นแล้วกันนะฮะบ้านเองว่างไหม อะไรแบบนี้ก็บอกเฮ้ยคุณเอก็เลยบอกว่ามาได้มาได้ไม่มีปัญหา
เพราะคุณเอเนี่ยก็ก็บ้านอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว ก็เลยมีบ้านญาติเนี่ยจะให้เพื่อนๆของคุณปอเนี่ยไปอยู่กัน นะครับผมก็เลยติดต่อกันเข้าไปแล้วก็คุณปอก็เลยถามเพิ่มด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีนั่งกินกัน สังสรรค์กันนิดนึงพอจะมีร้านแนะนำให้ไปซื้ออะไรไหมแถวบ้านมีไหม ครับ อืม อืม
คุณเอก็เลยบอกว่าอ่ามันไม่มีเพราะว่าแถวบ้านคุณเอร้านค้าไม่ค่อยเยอะสิบกว่าปีที่แล้วนี่คือไม่ค่อยมีร้านค้านะครับแล้วก็บ้านของคุณเอเนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่อยู่นอกเมืองแบบนอกๆเมืองเลย ของของศรีสะเกษนะฮะแบบอ่าออกจะเป็นชนบทนิดนึงใช่ ใช่ครับก็คือลักษณะบ้านของแถวนั้นเนี่ยจะอืมอืมครับ ชนบทเลย อืม เป็นบ้านยกสูงอ่ามีอ่าข้างล่างนะครับผมแล้วก็แบบห้องน้ำอยู่ห่างๆบ้านนิดนึงนะครับเป็น บ้านต้องเดินบันไดขึ้นไป นะฮะซึ่งบ้านคุณเอเนี่ยก็จะ อืม อืม
บ้านญาติอยู่ติดกันเลยนะครับเป็นบ้านที่ให้คุณปอกับเพื่อนเนี่ยไปพักที่นั่นนั่นแหละครับทีนี้พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยคุณคุณปอก็เลยอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวจะไปพักอะไรแบบนี้มีที่นงที่นอนให้อะไรอย่างงี้แล้วก็เดี๋ยวซื้อเครื่องด่งเครื่องดื่มอาหารต่างเข้าไปนัดเพื่อนทุกคนเข้าไปครับนะฮะพอเดินทางไปถึงเนี่ยก็สังเกตว่ามันเงียบมากพี่ปอบอกมันเงียบมากมันเป็นบ้านหมู่บ้าน
ทีนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยเจอเพื่อนก็เฮฮาสวัสดีทักทายยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปจับใบดำใบแดงคิดว่าจะติดหรือไม่ติดอะไรยังไงก็พูดเป็นเพื่อนกันนะครับสนุกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เริ่มตั้งวงนั่งกินกันตั้งแต่ประมาณหัวค่ำนะฮะก็ในกว้นนั้นนะครับก็รวมแล้วเนี่ยประมาณ๑๐คนซึ่งคุณเอเนี่ยเขาก็จะนอน

สักระยะ สี่หรือห้าทุ่ม นะฮะก็เริ่มจะแบบมีแอลกอฮอล์เข้าไปในเลือดมันก็เริ่ม ที่แบบ นิดนึงนะฮะคุยกันเสียงดังเฮฮาอะไรแบบนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยคุณปอก็ถามคุณเอว่าเฮ้ยเอแล้ว บ้านหลังเนี้ย ที่จะให้ไปนอนเนี่ยเป็นบ้านของใคร คุณเอก็เลยบอกโอ้ก็เป็นบ้านญาตินี่แหอืมอืม อืมครับ เออ ละก็เป็นบ้านญาติสนิทกัน

พ่อก็กำลังว่ายขึ้นมาเพื่อที่จะขึ้นเรือกลายเป็นว่ามีมือคนหนึ่งอะจับ จับพ่อไว้แ ล้วดึงลงไป พ่อก็แบบด้วยความตะเกียกตะกายมือนึงก็จับลูกอีกมือนึงก็ถูกดึง เฮ้ย ครับอืม
เขาก็พยายามหันไปแล้วสังเกตว่ามันเป็นมือของใครปรากฏว่าเป็นมือของคุณแม่

คือจังหวะนาทีวินาทีนั้นคุณพ่อโดดไปตามลูกทันทีเลย
แล้วคุณแม่ครับโดดตามมา
ทันทีเลยด้วยความที่แม่ห่วงลูกโดดลงไปเลยครับ ครับ
แต่ปรากฏว่า คุณแม่ก็ว่ายน้ำไม่เป็น

กลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยต้องดึงลูกขึ้นมา
แล้วคุณแม่ก็จะจมคุณแม่ก็ดึงคุณพ่อ
ยื้ออยู่นานครับสัก เกือบหนึ่งนาทีอะ

คนเห็น แล้วก็ตะโกนว่า

เขาก็พยายามจะไปแต่ว่าด้วยความมันไกลแล้วมันลึกมาก
เขาก็ไม่กล้าว่ายน้ำไปแล้วก็พยายามหาเรือ

จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาคนในบริเวณนั้น
เขาก็คิดว่าคงจะ ไม่ทันแล้วแหละ

ก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ นักประดาน้ำอะไรอย่างนั้น

เพราะมันลึกมากต้องดำลงไปข้างล่างเลย
จนแบบว่า หา ตัวเจอทั้งคุณพ่อแม่แล้วก็ลูก
พอขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบยังไงก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ทุกคนก็แบบสลดมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้

กู้ภัยเขาก็ถามว่าเป็นญาติใครหรือเปล่าครับอะไรอย่าง
ก็พยายามตามให้ได้จนจนรู้ว่าเป็นญาติของคุณเอ
ก็เลยติดต่อไปหาคุณเอครับว่า
คุณเอใช่ไหมครับย่าของคุณท่านนี้ท่านนี้ใช่ไหมครับ
ก็ ผมขออนุญาตแจ้งเรื่องนะครับว่า
เขาได้ประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตทั้งพ่อแม่ลูกนะฮะ
อยากจะให้ญาติเนี่ยมาที่สถานที่เกิดเหตุแล้วก็มามารับทราบเรื่องนิดนึงก็
คุณเอก็รีบเดินทางไปที่เขื่อน

คือ ญาติคุณเอบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นนะครับ
ญาติบ้านใกล้กันเนี่ย ต้องมาเสียชีวิต จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
พอคุณเอเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็เสียใจมาก
แล้วก็ต้องต้องดำเนินต่อไปใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ก็ ประกอบพิธีทางศาสนาอะไรเสร็จสับเรียบร้อย
แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนในยุคนั้นนะครับ
เขาก็ทำพิธีหนึ่งเกี่ยวกับการเชิญดวงวิญญาณ กลับบ้านอืม
แบบนี้ก็ทำพิธีแล้วก็เชิญดวงวิญญาณกลับบ้านมา
คุณเอก็กลับมาบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ นะฮะ
แต่ว่าด้วยความที่บ้านชนบทนะครับเขาจะมืดเร็ว
โมงนี้มืดแล้วฟ้ามืดแล้วเงียบแล้ว.
บ้านอะข้างบ้านคุณเอก็จากที่เจ้าของบ้านเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย

แต่ครอบครัวคุณเอเนี่ยเขายังเข้าไปเพื่อที่จะทำความสะอาด

บ้านเนี่ยเหมือนไม่เหมือนบ้านล้างครับเป็นบ้านที่ดูสะอาดเลยอย่างเงี้

จะเห็นตลอดว่าบ้านนี้มีคนอยู่

บางครั้งก็เป็นผู้ชายยืนให้เห็นเฉยครับ

แต่จะเห็นเฉพาะตอนที่พระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น อืม

ก็เงียบไปเลย แต่มีคนเดียวครับ

มันจะจริงเหรอวะพูดแบบ
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอินกับเรื่องเท่าไหร่
นะฮะแล้วก็พูดอยู่ดีก็พูดขึ้นมาเลย

เฮ้ยเจ้าของบ้านเนี่ย อืม

ถ้าตายเป็นผีอะวันนี้มาหากูหน่อยดิ

อยากจะเจอว่ะอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง

พยายามเตือนเฮ้ย อย่าพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย

ดื่มมาเยอะแล้วก็เมาด้วย
ก็ท้าทายพูดออกคำหยาบค่อนข้างเยอะเลยครับ ครับ

คุณเอ็กซ์เนี่ยครับเขาก็

คุณเอ็กซก็ตะโกนว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ขอไปนอนก่อนไม่ไหวแล้วว่ะ

ทุกคนก็ยังกินนะฮะแต่ว่ามีคุณเอ็กเนี่ย
ขอตัวไปนอนคนเดียวคุณเอ๊ก็บอก
เออไปนอนได้แล้วไปพูดมาก

แล้วก็ระวังด้วยล่ะมันมันมันค่อนข้าง

คุณเอ๊ก็เดินขึ้นบ้านไปแล้วก็ไปนอน

ก็เงียบกริบคงจะไปถึงที่นอนก็คงแบบน็อกเลย

คุณปอก็คุยกับคุณเอคุยกับเพื่อนสังสรรค์นี่ฮา
แต่ว่าพอคุณเอ็กซ์ขึ้นไปบนบ้านแป๊บหนึ่งครับไม่นาน
เขาก็ แยกย้ายกันนะฮะ
ก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ขึ้นไปนอน
ก่อนจะขึ้นไปทุกคนก็รวมกลุ่มเพื่อที่จะขึ้นบันไดไปนะครับ

เฮ้ยขึ้นไประวังหน่อยเด้อก็มันมืด

ก็เออเออคุณเปล่าเออโอเคโอเค

เปิดแฟลชเพราะว่ามันมืดมาก
พอขึ้นไปเปิดประตูปุ๊บทุกคนพูดเสียงเดียวกันขออภัยนะ

เห็นคนคนหนึ่งครับนั่งอยู่มุมบ้าน
นั่งกอดเข่าก้มหน้ากอดเข่าอย่างนี้เลย

ขอส่งเสียงให้ฟังหน่อยดิคือเขาเงียบมากคือเขานั่งอยู่นั่นนะครับ
แล้วก็พยายามเดินเข้าไปทุกคนแบบเดินเกาะเกาะกันไป
แล้วก็ไปดูก็ปรากฏว่าเป็นคุณเอ็กซ์

คุณเอ็กซ์เนี่ยไปนั่งกอดเข่าก้มหน้าอยู่ที่มุมบ้าน

แล้วก็ถามว่าเฮ้ยเอ็กซ์เป็นอะไร
เป็นไรวะเฮ้ยไหนขึ้นมานอน ไม่พูดครับคือสั่นนั่งสั่นกลัวนั่งอยู่มุมบ้านนั่นแหละ แล้วก็แบบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนบอกใจเย็นใจเย็นคุณปอบอกเฮ้ยประคอง
มันขึ้นไปนอนดิแบบอุ้มประคองประคองไปเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พยายามปลอบอย่าให้เขาแบบตกใจหรือกลัวอะไร

แต่เขาไม่พูดอะไรเลยว่าเฮ้ยเจออะไร

ไม่พูดเลยไม่เอ่ยปากสักคำเดียว
แต่ว่านั่งกลัวและสั่นมาก จนเอาไปนอน
พอนอนเสร็จก็ยังมีอาการหวาดระแวงภาวะ

คุณปอก็เออมึงใจเย็นไม่เป็นไร

พอหัวถึงหมอนหลับหมดเลยครับ ตัดมาตอนเช้าอันนี้เป็นวันที่ห้าแล้ว
คุณปอตื่นเป็นคนแรก ตื่นมาเห็นเพื่อนทุกคนนอนปกติยกเว้นเตียงคุณเอ็กซ์ว่างเปล่า ไม่อยู่ครับ ไปไหนไม่รู้ คุณเอ็กซ์ไม่อยู่อืม ครับ
ก็เลยสงสัยว่ามันคงจะตื่นก่อนเราหรือเปล่าหรือมันไปไหนไป ล้างหน้าแปลงฟันหรือเข้าห้องน้ำอยู่
ก็คุณปอก็ลุกขึ้นมาแต่ยังไม่ปลุกเพื่อนนะเพื่อนก็นอนกันไป
แล้วก็ไปเดินหาในห้องน้ำเดินไปถามเจ้าของบ้านคุณเอไม่มีไม่เจอไม่เห็นไม่รู้
ไม่รู้ว่าไปไหนครับคือไม่มีใครรู้เลยในบ้านทั้งเจ้าของบ้านทั้งเพื่อนไม่รู้ ครับ
ก็เลยคิดว่าเออมันคงจะไปไหนสักที่แหละ นะฮะก็แต่ทุกคนเนี่ยก็ยังตามหา
คุณปอก็ปลุกเพื่อนมาตามหาตามหาจนแบบจนตกเย็นตกเริ่มเย็นเริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เฮ้ยมันไปไหนวะไหนลองโทรไปหาแม่เอ็กซหน่อย
พอดีผมตามหาเอ็กซ์อยู่อะเอ็กซ์เขาไปไหนเห็นไหมแม่วะ ปลายสายแม่ของคนนี้ก็เลยบอกว่าอ๋อ
เอ็กกลับมาบ้านแล้ว อ่าเอ็กกลับมาบ้านแล้วมานอนอยู่ที่บ้านนี่แหละ อืม
คุณเอก็เลยบอกเอ้าแล้วแม่ผมก็ตามหามาตั้งนาน
ตื่นเช้ามาไม่เห็นมันมันไปไหนไม่รู้
ก็เลยสบายใจแล้วว่าอ๋อเอ็กซ์กลับบ้านนะ

ก็ใช้ชีวิตตามปกติตัดมาวันที่หก
วันที่หกเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยก็ยังคงไปทงไปเที่ยว
แต่ว่าไม่มีคุณเอ็กซแล้วเพราะคุณเอ็กกลับบ้านนะฮะ
พอตกเย็นมา มีโทรศัพท์โทรเข้ามา

ได้ยินว่า เอ พวกเองไปทำอะไรกันมา อืม
ตอนนี้เอ็กซ์เนี่ยเขาไม่ปกตินะ
แล้วก็พูดคำเดิมซ้ำว่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
พูดตลอดทั้งวันอยู่ในห้องอยู่มุมห้องนอนนั่งกอดเข่าก้มหน้า
ทุกคนในบ้านเดินเข้าใกล้ไม่ได้ครับเดินแบบเฮ้ยกลัวว่ะแล้วอย่าเข้ามา
กลัวกลัวผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วแบบนี้ตลอด
คือไม่มีใครที่เข้าไปหาคุณเอกได้เลยต้องปิดปิดห้องอยู่คนเดียวอย่างนั้นตลอด
คือแม่ก็เข้าไปไม่ได้พ่อพี่น้องเข้าไปไม่ได้เลยเขาหวาดระแวงตลอดเลย อื
ก็เลยถามคุณเอ็กซ์ขออภัยครับถามคุณเอย้ำว่าไปทำอะไรกันมาหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เอ็กซ์มันมันหลอนหวาดระแวงไปหมดเลยมันไม่ได้ มันมันไม่ปกติอะ ไปทำอะไรมาไหม
คุณเอก็เลยบอกว่าเฮ้ยแม่ผมผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็มานั่งกินเลี้ยงกันปกติ
สังสรรค์กันตามปกติไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พาไปไปเล่นพิเรนอะไรนะแม่ปกติเลย
แล้วจากนั้นเนี่ยพอวางสายคุยกันเสร็จเนี่ยคุณเอก็เลยบอกทีมและพักพวกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาเอ็กกันหน่อยดีกว่าเอ็กเนี่ยมันอาการเป็นแบบนี้เราไปดูมันหน่อยไหม
ก็เลยยกขยงขับรถไปหาคุณเอ็กซ์ที่บ้านนะฮะก็เจอแม่แม่สวัสดีครับเนี่ยเอ็กซ์เป็นไงบ้างขอเข้าไปดูหน่อย
เปิดประตูไปก็เห็นแบบที่แม่พูดทุกอย่างครับอาการเป็นแบบนั้นทุกอย่างเลย นะฮะ
แล้วเพื่อนทุกคนก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยพาเอ็กไปหาไปหาหลวงพ่อไหมไปไปวัดไหม ไปไปช่วยมันหน่อยอืม
มันคงจะมีอาการไม่ปกติไปไปช่วยมันหน่อยก็พาคุณเอ็กซ์เนี่ยไปวัดวัดหนึ่งนะฮะ
พอไปถึงวัดปุ๊บ เจอหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับก็เดินไปหาหลวงพ่อ
ยังไม่ทันทักหลวงพ่อเลยครับหลวงพ่อถามมาว่าโยม ไปทำอะไรกันมา รู้หรือเปล่าว่าเขาเอาถึงตายนะ อืม อืม
พวกโยมไปทำอะไรไว้ คุณปอก็เลยเอ่ยปากกันนะ
สวัสดีครับนมัศกาลครับหลวงพ่อครับเพื่อนผมเนี่ยเขามีอาการแบบนี้ครับ
ผมไม่รู้ว่าจะช่วยเขายังไงแล้ว หวาดระแวงหลอนแล้วก็พูดคำเดียวเลยครับว่า
ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วตลอดเลยครับหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยช่วยเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ
หลวงพ่อก็ทำหน้านิ่งแล้วก็พูดว่าอัตมาอยากจะช่วยเดี๋ยวอัตมาจะช่วยเท่าที่อัตมาช่วยได้นะ อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากแค่ไหนเพื่อความสบายใจของญาติโยมเดี๋ยวอัตมาช่วยแล้วกัน
ก็พาเข้าโบสถ์มา ก็นั่งทำพิธีสวดทุกอย่างทำโอ้โหนานมากครับทำพิธีนานจริง
จนสุดท้ายแล้วนะครับก็คุณเอ็กซ์เนี่ยเหมือนจะมีอาการที่ดีขึ้นเล็กน้อย
เริ่มมีการวิตกจริตน้อยลงหวาดกลัวน้อยลง นะฮะแล้วก็เริ่มพูดได้บ้าง
ทุกคนเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแม่แม่เหมือนเอ็กอาการดีขึ้นแล้วก็น่าจะปกติแล้วแหละเนาะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ต้องไปกินอาหารวันที่เจ็ดกันแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้ว
เดี๋ยวพาเอ็กกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วกันมันจะได้มีแรงวันพรุ่งนี้ อืม
หลังจากนั้นก็ขับรถกลับมา ไปส่งเอ็กซ์ที่บ้านนะฮะก็
ทุกคนก็ขออภัยขอกลับขอโทษแม่ว่าเอ้ยแม่ผมขอโทษจริงๆที่ที่เอ็กซ์มันเป็นแบบนี้
แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเอ็กซ์มันไปทำอะไรหรือเปล่า
วันที่ ตื่นเช้ามาไม่เห็นมันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนมันทำอะไรเหมือนกัน อืม

แต่อาการแบบนี้ผมไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรไปหาพระแล้วคงจะดีขึ้น
อาการก็คงจะดีขึ้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ ก็ไปเจอกันที่ที่จับใบดำใบแดง

ทุกคนก็กลับมานะครับบ้านคุณเอแล้วก็นอน
ทุกคนเนี่ยที่มายังนอนบ้านหลังนั้นอยู่นะครับ อืม
ยังนอนกันสามคืนก็นอนกันตามปกติที่ไปอยู่ก็มีแค่คุณเอกนั่นแหละ
ทีนี้พอตื่นเช้ามาครับวันที่เจ็ดแล้วทุกคนเนี่ยตื่นอย่างเช้ามากประมาณตีห้ากว่านะ

ก็เตรียมตัวอาบน้ำที่จะไปสถานที่ที่จับใบดำใบแดง
ทุกคนก็ไปเสร็จแล้วเนี่ยมัวแต่ยุ่งกับสถานการณ์ตรงนั้นอยู่
คิดถึงอะไรมากมายนะฮะจับใบดำใบแดงเสร็จก็เอ้ยผลเป็นยังไงเองติดหรือเปล่าเอ้ยไม่ติดเออใบดำใบแดงอะไรเงี้ยก็เฮฮากันไปพุ่นไป แต่ว่าทุกคนเนี่ย สังเกตว่าไม่เจอคุณเอ็กซ์ อืม

แล้วตอนนั้นก็มัวแต่ยุ่งก็เลยแบบเสร็จภารกิจเสร็จปุ๊บ
คุณเอก็เลยรับหน้าที่โทรไปหาแม่ของคุณเอ็กซ์ นะฮะ ครับ
พอโทรไปปุ๊บก็รอสายนานอยู่พอสมควรแล้วก็สุดท้ายก็รับ
ก็เลยคุณเอถามกับคุณแม่เอ็กคุณเอ็กว่า
คุณแม่ครับผมทำจับใบดำใบแดงเสร็จเรียบร้อยแต่ผมไม่เห็นเอ็กซ์เลย

ปลายสายนะครับเป็นคุณแม่ก็เงียบไม่พูดนะฮะ
แล้วก็พูดคำสั้นมาว่าเอ เอ็กซ์เสียแล้วนะ

แต่เปิด speakerphone ทุกคนได้ยินนะฮะ อ่าอ่า
คุณปอก็แบบเฮ้ย แม่เอ็กมันเป็นอะไรนะ

เอ็กซ์เสียแล้ว แม่เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้

เท่านั้นนะครับคุณเอก็บอกแม่เดี๋ยวผมไปหานะ
ก็วางสายรีบขับรถเลยไปหาคุณแม่เอ็กคุณแม่คุณเอ็กที่บ้านนะครับ
พอไปก็แม่ แม่เอ็กซ์มันเสียแล้วเหรอ นะครับ
ก็รีบเข้าไป ยังไม่ได้เปิดประตูเข้าไปที่ห้องคุณเอ็กซ์นะครับ อืม
แม่ก็บอกว่าเอ็กซ์เสียแล้ว
ตอนเช้าเนี่ยแม่ตื่นมาเนี่ยแม่ก็พยายามที่จะทำธุระของตัวเองไป
แต่ว่าเห็นว่ารถเนี่ยยังอยู่
ก็คงคิดว่าเอ๊ะคงยังไม่ได้ออกไปจากบ้านหรือเปล่าจนมันสายแล้วนะ
แม่ก็เลยไปเคาะประตูเพื่อที่จะถามเอกเอก ตื่นหรือยังลูกเงี้ยอืม
แล้วก็ไม่เปิดสักทีแม่ก็เลยเปิดประตูเข้าไปครับ
แม่บอกว่าภาพที่เห็นเนี่ย คุณเอ็กซ์นอนอยู่
สภาพการนอนนะครับคือเขาเสียชีวิตแล้ว
ตาเปิดกว้าง ปาก ตาเหลือกปากอ้า ตาเหลือก
มือมันเหมือนคนช็อกอะ
หงิกแบบลำตัวไม่ปกติคือตายไม่ปกติอะครับ
เสียชีวิตปกติแม่ก็ร้องกรี๊ดตกใจ
แล้วก็เอ็กเอ็กคือไม่ทันแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แค่ว่าเมื่อคืนแม่ได้ยินเสียงว่า
เอ็กซ์พูดว่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วอย่าผมกลัวแล้ว
แค่นี้ก็คิดว่าเอ็กซคงจะเพ้อละเมอหรือเปล่า
แต่เปิดประตูมาเห็นเอ็กเป็นแบบนี้ทุกคนก็เปิดประตูเข้าไป
ปอก็ช็อกเหมือนกันครับคุณเอก็ช็อก
เปิดประตูไปเจอสภาพที่ตายแบบเสียชีวิตแบบตาเหลือก
มือเหมือนคนแบบชักอยู่ อ้าปากค้างคือแบบกลัวแบบ
มันสื่อได้เลยว่าตอนนั้นคือเขาเสียชีวิตด้วยความกลัว

แล้วจากนั้นเนี่ยก็เพื่อนทุกคนก็แบบเสียใจมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้
คือเพื่อนกันเนี่ยเจอกันไม่กี่วันสองสามวันเนี่ย
แล้วมาเสียชีวิตในวันนี้เลย
แล้วคุณแม่เองก็แบบทำใจไม่ได้
แล้วก็คงต้องยอมรับกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
เราก็ทำพิธีศพให้อย่างดีแล้วเนาะ
แล้วก็ช่วยกันแบบช่วยงานคุณปอก็ช่วยคุณเอก็ช่วยช่วยงาน
จนเสร็จสับพิธีศพเสร็จสับนะครับผม
แล้วก็พอเสร็จจากงานพิธีศพของคุณคุณเอ็กซ์แล้วเนี่ย
คุณเอเจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกเพื่อนทุกคนว่า
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ เราไป ไหว้ บ้านหลังนั้นไปไปไหว้เคารพ

เพราะว่าไอ้เอ็กซ์เนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะไปพูดไอ้ตอนนั้นแหละ

แต่ไม่คิดเหมือนกันนะว่าการพูดแค่นี้มันจะทำให้เราต้องเสียเพื่อนคนหนึ่งไป อืม
พอได้ยินคำนั้นทุกคนก็เออเออไปไปซื้อของเข้าเมืองกันไป
เพื่อที่จะไปซื้อของมากราบไหว้และขอขมา
คุณเอก็กราบขอเอามาด้วยนะครับ
ก็กลับขอมาว่าสิ่งใดที่ทำไปผิดพลาด
หรือทุกคนที่นอนบ้านหลังนั้นทำอะไรไปโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย
กราบขออภัยคือขอเข้ามาอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ บอกเพื่อนบอกคุณปอก็บอกคุณเอว่าเอ้ย ยังไงก็ ถ้ามีข่าวอะไรก็บอก
ด้วยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเสร็จภารกิจก็ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง นะฮะคุณปอก็กลับต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาทำงานนะฮะ หลังจากนั้นมาคุณปอก็ใช้ชีวิตมา ตามปกติ ครับ อืม

ทำไมถึงพูดบอกว่าเขาเขาเอาถึงตายแสดงว่าตอนนั้นที่หลวงพ่อเห็นน่ะน่าจะหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันอันนี้ต้องอยู่ที่ทางทางครอบครัวหรือว่าถ้าอยากรู้ความจริงก็ต้องไปถามหลวงพ่อแ ต่สิ่งหนึ่งที่เราฟังเรื่องนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสิ่งอะไรที่มันเตือนใจนะครับเรื่องขใช่ใช่ครับองการพูดการจา การให้เกียรติสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่แบบไหนก็แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อใดๆก็แล้วแต่แต่ไม่ควรไปพูดจาใน ใช่ครับ
บ้านของเขาแบบนั้นใช่ครับเขาต้องให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติคนที่ตายไปแล้วเราไม่รู้หรอกครับว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอเนี่ยมันเกิดขึ้นจากผีจากสางหรือเปล่าหรือมันเกิดขึ้นจากการดื่มสุรามากไปหรือเกิดขึ้นจากการช็อกหัวใจวายจากอะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้ใช่แต่พอมันเกิดขึ้นหลังจากที่มันมีการไปพูดจาแบบเนี้ยมันก็จะ

ราวทั้งหมดนะครับที่คุณอุ้งนำมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะเรื่องของการพูดเรื่องของการให้เกียรติสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดๆก็แล้วแต่อันเนี้ยสำคัญมากๆพูดแต่สิ่งดีๆมันก็จะไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเข้ามาหาตัวเราส่วนมากมันจะเกิดจากคำพูดที่รุนแรงไปไม่ต้องผีต้องสางหรอกไปพูดไม่ดีกับคนน่ะ